คดีฆาตกรรมด้วยการวางยาพิษไซยาไนด์
ตอนนี้สื่อทุกสำนักก็เรียกว่าคดีแอมสายนายนะคะ

ผู้ก่อเหตุที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือ

คือแน่นอนถูกดำเนินคดีไปหนึ่งกรณี
ก็คือกรณีการเสียชีวิตของคุณก้อย
ท่าน้ำที่ราชบุรีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ว่ามีเพิ่มมาอีกหนึ่งกรณีนะคะ
ก็คือกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรปู
ที่นครปฐมเสียชีวิตหน้าองค์พระเลย
แล้วคาดว่าอาจจะมีการออกหมายจับ
เพื่อดำเนินคดีแอมเพิ่มตรงนี้สำคัญค่ะ
ถ้ามีการดำเนินคดีแอมเพิ่มสักอีกหนึ่งกรณีนะพี่อุ๋ย
อาจจะสามารถเรียกแอมสายนายได้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
เพราะว่าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
การจะเรียกได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง
ก็คือฆาตกรก่อเหตุฆาตกรรม
พฤติการเดียวกันหรือคล้ายกัน
ในช่วงเวลาที่ต่างกันและมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่สามศพขึ้นไป

จะเรียกได้ว่าฆาตกรต่อเนื่อง

และคาดว่าอาจจะมีการออกไหมจับและดำเนินคดีเพิ่ม
แต่สำคัญก็คือต้องมีหลักฐานเพิ่มค่ะ
ภาพที่เห็นขวามือก็คือการประชุมของตำรวจ

คณะพนักงานสืบสวนคดีแอมสายไนท์ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ประกอบไปด้วยกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและเพชรบุรี
เดินทางไปที่สโมสรตำรวจค่ะ
เพื่อนำข้อมูลการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปรายงานต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ผลสอบปากคำแพทย์ทั้งหมดที่ดูแลเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ผ่าศพหรือไม่ผ่า
รวมถึงการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด

จากการตรวจวัตถุพยานที่เก็บได้จากในรถยนต์ของผู้เสียชีวิต
รถยนต์ผู้ต้องหาบ้านผู้ต้องหา

เพื่อพิจารณาคดีนี้ค่ะ

คือเป็นการโอ้โหประชุมผลทั้งหมดเลยก็ว่าได้
เพื่อพิจารณาว่าใครเกี่ยวข้องอีกบ้างไหม
ใครรู้เห็นกับการกระทำของแอมอีกไหม
จะมีการออกหมายจับใครเพิ่มอีกไหมหรือ
จะออกหมายจับแอมเพิ่มเป็นคดีอื่นๆอีกไหมนะคะ
พลตำรวจรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ
บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ในฐานะหัวหน้ารวบรวมสำนวนคดี

รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบราม
เปิดเผยหลังการประชุมแบบนี้นะคะ
คือประชุมกัน หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับแอมยังอยู่ที่สิบสามศพนะคะ
รอดชีวิตหนึ่งรายค่ะก็อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไป
มีคดีของคุณก้อยที่เกิดขึ้นในราชบุรีอันนี้ดำเนินคดีแน่
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะและอย่างที่บอกไปอาจจะเพิ่มเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์
แต่โทษก็คือประหารชีวิตนะคะสองก็คือตอนนี้แอมถูกดำเนินคดีในกรณีสารวัตรปูละ
ในพื้นที่สภ.เมืองนครปฐมแต่นอกเหนือจากนี้ยังไม่มีการออกหมายจับหรือดำเนินคดีแอมเพิ่ม จากการสอบปากคำและตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมถึงโทรศัพท์มือถือของอดีตสามีแอมมาค่ะที่เป็นตำรวจนะคะ ยังไม่มี
ความเชื่อมโยงค่ะแต่ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำนะคะอาจจะมีการสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ส่วนการสอบปากคำในก๊อฟ ลูกน้องคนสนิทของในแด้สามีของแอมที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
เรียกมาสอบในฐานะพยานค่ะตำรวจบอกเลยว่าก๊อฟให้การเป็นประโยชน์มาก
และยังไม่ได้มีใครรับสารภาพอะไรทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแอมก็ยังคงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
คือมันเหมือนมีกระแสข่าวว่ามีการรับสารภาพอะไรแบบนี้จริงตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครสารภาพเลย
เดี๋ยวรอข้อมูลอย่างเป็นทางการก่อน ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า
มีออกไปครั้งสุดท้ายก็คงเป็นที่สภ.เมืองนะครับเคสของสารวัตรปูนะครับทุกคดีมีการ

ก็ผมในฐานะที่ร่วมทำการสอบสวน

จนกว่าจะมีรายงานการตรวจพิสูจน์ออกมาครับ

ก็เปิดเผยผลชนสูตรร่างของคุณก้อยและสารวัตรปูนะคะ
ว่าพบสารสายนายจริงนะคะ
สารสายนายทำให้เสียชีวิตค่ะ
แต่คำถามสำคัญมากเลยนะคะว่า
สารสายนายที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยมันต้องมีปริมาณมากน้อยขนาดไหน
รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามบอกว่า

ปริมาณที่ตรวจพบจากการชนะสูตรมันมากเท่าไหร่

คือมันขึ้นอยู่กับการแบบตรวจสอบในหลายปัจจัยค่ะ
เช่นการกินระหว่างท้องว่างหรือรับสารสายนายไป
มีอาหารอยู่ในกระเพาะหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันมีปัจจัยมากมายนะคะ
แล้วก็สายนายมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันด้วย
ส่วนผู้เสียชีวิตที่ชาปนกิจศพไปแล้ว
ตำรวจจะหาหลักฐานอื่นค่ะ
ที่สามารถเชื่อมโยงเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำความผิด

ไม่ได้หมายความว่าชาปนกิจร่างของผู้เสียชีวิตไปแล้ว
ไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้
เพราะตำรวจบอกว่ามันมีหลักฐานอื่น
ที่สามารถตรวจสอบเพื่อนำมาเชื่อมโยง
เพื่อเอาผิดผู้กระทำความผิดได้ค่ะ

ทุกผู้ชมครับมีรายงานว่าจากการสอบสวนคดีแอมสายนาย
จากการตรวจสอบความเชื่อมโยง
พยานบุคคลพยานวัตถุและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ถ้าจะดูจากกรณีของคุณก้อยนะครับที่เสียชีวิต ที่ท่าน้ำที่ราชบุรีตอนไปปล่อยปลาเนี่ยนะฮะเมื่อ สิบสี่ เมษายน
แล้วก็สารวัตรปูนะครับที่เสียชีวิตเมื่อหนึ่งเมษายน
ที่องค์พระปฐมเจดีก่อนคุณก้อยแค่สิบกว่าวันนะครับ
ตอนนี้ทั้งสองกรณีนี้แจ้งข้อหากับแอมเรียบร้อยแล้ว
นะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
มีรายงานว่าผลการตรวจสอบความเข้มข้น
ของสารสายนายในร่างกายของคุณก้อย
พบว่าได้รับเข้าไปเนี่ยในระดับเข้มข้นที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ทันทีนะฮะ
เช่นเดียวกับกรณีของสารวัตรปูเหมือนกันนะครับ
ที่พบความเข้มข้นของสารที่เข้าสู่ร่างกายในจำนวนสูง
เท่ากับกรณีของคุณก้อยคือทำให้เสียชีวิต ได้ทันทีนะครับ
ส่วนกรณีของในแด้นะครับที่เป็นสามีของแอมนะฮะ
แด้หรือว่าสุธิศักดิ์ภูลขวัญ เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคม
ก่อนสารวัตรปูแล้วก็ก่อนคุณก้อยนะครับ
กรณีนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับไปตรวจพบว่า แด้เนี่ย
กินยารักษาอาการฤทธิ์สีดวงทวาร ที่แอมเอามาให้
แล้วก็เสียชีวิตนะฮะแต่กรณีของแด้เนี่ยนะฮะ
แพทย์ไม่ได้ผ่าชนะสูตรศพ จึงไม่มีข้อมูลว่า
มันมีสารสายนายอะไรปนเปื้อนหรือไม่ในร่างกาย
เพราะแอมอ้างในตอนนั้นบอกว่าแอมเป็นภรรยาของแด้
ไม่ติดใจสาเหตุการตายไม่ให้ผ่าชนะสูตร
แต่ตัวของแด้เนี่ยมีประวัติไปที่โรงพยาบาลสองครั้งนะฮะ
ครั้งแรกก็คือตอนที่มีอาการแล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหานจังหวัดอุดรธานี
พออาการดีขึ้นกลับมาที่บ้าน
แต่พอกลับมาที่บ้านเนี่ยทีนี้เนี่ยมาซุดจนเสียชีวิต
ก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะฮะเท่ากับไปสองครั้ง
แต่ว่าแอมไม่ให้ผ่าชนะสูตรบอกไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เมื่อไม่มีการผ่าก็ต้องใช้พยานแวดล้อมอื่นนะครับตำรวจบอก
ตำรวจเนี่ยได้ไปสอบถามแพทย์ที่ทำการรักษาแด้
แพทย์ให้ข้อมูลว่าอาการของแด้ในตอนนั้นเหมือนถูกสารพิษไซยานายนะฮะ
ซึ่งมีกล้องวงจรปิดเห็นอาการตอนมาโรงพยาบาลด้วย
ซึ่งตรงนี้แหละคือหลักฐานสำคัญทางคดีที่ตำรวจบอกนะครับ
ที่จะสามารถเอาผิดได้กับผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ตำรวจนะครับตามรายงานนะฮะระบุว่า
ออกหมายจับแอมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกในสัปดาห์หน้า
เมื่อถามว่าเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับแอมไหมนะทาง
ทางรายงานทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดกับแอมเพิ่มเติม

แต่ถ้าออกหมายจับแอมเพิ่มเติมก็คืออาจจะเป็นกรณีอื่น
จะเป็นแด้หรือว่าเป็นเคสอื่นที่เสียชีวิตจากกรณีที่คล้ายกันก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะก็อาจจะเรียกแอมได้เต็มปากว่านี่คือฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องผลการตรวจรถท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ทราบนะฮะคือทางชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาไปเก็บตัวอย่างจากรถสี่คัน
เพื่อไปให้อาจารย์ออสช่วยดูหน่อยว่ามันมีอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับคดีของแอมสายนายหรือไม่
มีสองในสี่คันเนี่ยที่เขาเจอสารนะครับแล้วก็มีฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งนะครับ
ที่พบว่าถูกสวมทะเบียนปลอม แอมเอาชื่อตัวเองไปใส่ แล้วเอารถไปจำนำแต่รถอะ มันไม่ใช่ของแอม
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อเพราะว่ารถที่เกี่ยวข้องกับแอมนี่มีหลายคันเหลือเกิน มีคันวีออสที่ขับไปรับคุณก้อย
แล้วนำไปปล่อยปลา ไปปล่อยปลาแล้วก็เสียชีวิตคุณก้อยนะฮะมีรถฟอร์จูเนอร์ที่วันที่ถูกจับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็ถูกยึดไว้ได้
มีรถซีวิกสีดำที่ใช้ร่วมกับสามีที่เป็นอดีตตำรวจอีกนะครับอีกคันหนึ่งเป็นยาริสที่คุณก้อยเขาขับมานะฮะ
แล้วคาดว่าอาจจะมีการออกไม้จับเพื่อดำเนินคดีแอมเพิ่ม

ถ้ามีการดำเนินคดีแอมเพิ่มสักอีกหนึ่งกรณีนะพี่อุ๋ย
อาจจะสามารถเรียกแอมสายนายได้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
เพราะว่าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือฆาตกรก่อเหตุฆาตกรรมด้วยพฤติการเดียวกันหรือคล้ายกัน
ในช่วงเวลาที่ต่างกันและมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่สามศพขึ้นไป

จะเรียกได้ว่าฆาตกรต่อเนื่อง

และคาดว่าอาจจะมีการออกไหมจับและดำเนินคดีเพิ่ม
แต่สำคัญก็คือต้องมีหลักฐานเพิ่มค่ะ
ภาพที่เห็นขวามือก็คือการประชุมของตำรวจ

คณะพนักงานสืบสวนคดีแอมสายไนท์ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ประกอบไปด้วยกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและเพชรบุรี
เดินทางไปที่สโมสรตำรวจค่ะ
เพื่อนำข้อมูลการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปรายงานต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

บิ๊กโจ๊กเนี่ยประชุมผ่าน video conference

เจ้าหน้าที่นำผลไทม์ไลน์พยานแวดล้อม
ผลสอบปากคำแพทย์ทั้งหมดที่ดูแลเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ผ่าศพหรือไม่ผ่า
รวมถึงการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด

จากการตรวจวัตถุพยานที่เก็บได้จากในรถยนต์ของผู้เสียชีวิต
รถยนต์ผู้ต้องหาบ้านผู้ต้องหาบ้านพี่สาวผู้ต้องหา
เพื่อพิจารณาคดีนี้ค่ะ

คือเป็นการโอ้โหประชุมผลทั้งหมดเลยก็ว่าได้
เพื่อพิจารณาว่าใครเกี่ยวข้องอีกบ้างไหม
ใครรู้เห็นกับการกระทำของแอมอีกไหม
จะมีการออกหมายจับใครเพิ่มอีกไหม
หรือจะออกหมายจับแอมเพิ่มเป็นคดีอื่นอีกไหมนะคะ
พลตำรวจรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้ารวบรวมสำนวนคดี

รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบราม
เปิดเผยหลังการประชุมแบบนี้นะคะ
คือประชุมกัน หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับแอม

มีคดีของคุณก้อยที่เกิดขึ้นในราชบุรี
อันนี้ดำเนินคดีแน่ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
และอย่างที่บอกไปอาจจะเพิ่มเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์

สองก็คือตอนนี้แอมถูกดำเนินคดีในกรณีสารวัตรปูละ

แต่นอกเหนือจากนี้ยังไม่มีการออกหมายจับหรือดำเนินคดีแอมเพิ่ม
จากการสอบปากคำและตรวจสอบเส้นทางการเงิน
รวมถึงโทรศัพท์มือถือของอดีตสามีแอมมาค่ะ

แต่ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำนะคะ

ส่วนการสอบปากคำในก๊อฟลูกน้องคนสนิทของในแด้
สามีของแอมที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ

ตำรวจบอกเลยว่าก๊อฟให้การเป็นประโยชน์มาก
และยังไม่ได้มีใครรับสารภาพอะไรทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังคงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
คือมันเหมือนมีกระแสข่าวว่ามีการรับสารภาพอะไรแบบนี้จริง
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครสารภาพเลย
การตรวจสอบรถเก๋งสีดำของแอม
เดี๋ยวรอข้อมูลอย่างเป็นทางการก่อน

พบกล่องพัสดุที่เหมือนมีการสั่งซื้อยาแก้พิษ
แก้พิษยนายมาจากต่างประเทศ
มีการระบุชื่อผู้รับชัดเจน
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบข้อมูลตรงนี้นะคะ เรื่องของการออกหมายจับนะครับสำหรับในวันนี้ ก็คงไม่มีนะครับที่มีออกไป
ครั้งสุดท้ายก็คงเป็นที่สภ.เมืองนะครับเคสของสารวัตรปูนะครับทุกคดีมีการดำเนินการหมดนะครับแต่เป็นขั้นตอนของระหว่างของการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพกับการสืบสวนสอบสวนครับพี่ครับรอผลการตรวจพิสูจน์ ที่เป็นทางการนะครับส่วนไหนที่เป็นข่าวสารก็ผมในฐานะที่ร่วมทำการสอบสวนก็คงจะยืนยันไม่ได้นะครับจนกว่าจะมีรายงานการตรวจพิสูจน์ออกมาครับ รองผู้บังคับการปราบปรามก็เปิดเผย
ผลชนสูตรร่างของคุณก้อยและสารวัตรปูนะคะ
ว่าพบสารสายนายจริงนะคะ
สารสายนายทำให้เสียชีวิตค่ะ
แต่คำถามสำคัญมากเลยนะคะว่า

มันต้องมีปริมาณมากน้อยขนาดไหน
รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามบอกว่าคือมันยังชี้ชัดไม่ได้อะคุณผู้ชม
ปริมาณที่ตรวจพบจากการชนะสูตรมันมากเท่าไหร่
เพราะผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าคือมันขึ้นอยู่กับการแบบตรวจสอบในหลายปัจจัย
เช่นการกินระหว่างท้องว่างหรือรับสารสายนายไป
มีอาหารอยู่ในกระเพาะหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันมีปัจจัยมากมายนะคะ
แล้วก็สายนายเนี่ยมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันด้วย
ส่วนผู้เสียชีวิตที่ชาปนกิจศพไปแล้ว
ตำรวจจะหาหลักฐานอื่นค่ะ
ที่สามารถเชื่อมโยงเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำความผิด

ไม่ได้หมายความว่าชาปนกิจร่างของผู้เสียชีวิตไปแล้ว
ไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้
เพราะตำรวจบอกว่ามันมีหลักฐานอื่น
ที่สามารถตรวจสอบเพื่อนำมาเชื่อมโยงเพื่อเอาผิดผู้กระทำความผิดได้ค่ะ
ก็จะใช้พฤติกรรมเชื่อมโยงเป็นหลัก นะฮะทุกผู้ชมครับมีรายงานว่าใช่ค่ะ
จากการสอบสวนคดีแอมสายนายเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบความเชื่อมโยง
พยานบุคคลพยานวัตถุและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ถ้าจะดูจากกรณีของคุณก้อยนะครับที่เสียชีวิตที่ท่าน้ำ
รัชบุรีตอนไปปล่อยปลาเนี่ยนะฮะเมื่อสิบสี่เมษายนนะครับ
แล้วก็สารวัตรปูนะครับที่เสียชีวิตเมื่อหนึ่งเมษายน
ที่องค์พระปฐมเจดีก่อนคุณก้อยแค่สิบกว่าวันนะครับ
ตอนนี้ทั้งสองกรณีนี้แจ้งข้อหากับแอมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะมีรายงานว่า
ผลการตรวจสอบความเข้มข้นของสารสายนายในร่างกายของคุณก้อย
พบว่าได้รับเข้าไปเนี่ยในระดับเข้มข้นที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ทันทีนะฮะ
เช่นเดียวกับกรณีของสารวัตรปูเหมือนกันนะครับ
ที่พบความเข้มข้นของสารที่เข้าสู่ร่างกายในจำนวนสูง
เท่ากับกรณีของคุณก้อยคือทำให้เสียชีวิต ได้ทันทีนะครับ
เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคม ก่อนสารวัตรปูแล้วก็ก่อนคุณก้อยนะครับ
กรณีนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับไปตรวจพบว่า แด้เนี่ย กินยารักษาอาการฤทธิ์สีดวงทวาร
ที่แอมเอามาให้ แล้วก็เสียชีวิตนะฮะแต่
รณีของแด้เนี่ยนะฮะแพทย์ไม่ได้ผ่าชนะสูตรศพ จึงไม่มีข้อมูลว่า มันมีสารไซยาไนด์อะไรปนเปื้อนหรือไม่ในร่างกายเพราะแอมอ้างในตอนนั้นบอกว่าแอมเป็นภรรยาของแด้ ไม่ติดใจสาเหตุการตายไม่ให้ผ่าชนะสูตร แต่ตัวของแด้เนี่ยมีประวัติไปที่โรงพยาบาลสองครั้งนะฮะครั้งแรกก็คือตอนที่มีอาการแล้วถูกนำตัว
ส่งโรงพยาบาลหนองหานจังหวัดอุดรธานี พออาการดีขึ้น กลับมาที่บ้าน อ่าแต่พอกลับมาที่บ้านเนี่ยทีนี้เนี่ยมาทรุดจนเสียชีวิตก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะฮะเท่ากับไปสองครั้งแต่ว่าแอมไม่ให้ผ่าชนะสูตรบอกไม่ติดใจสาเหตุการตาย เค่ะ มื่อไม่มีการผ่าก็ต้องใช้พยานแวดล้อมอื่นนะครับตำรวจบอกตำรวจเนี่ยได้ไปสอบถามแพทย์ที่ทำการรักษาแด้ แพทย์ให้ข้อมูลว่าอาการของ
ในตอนนั้นเหมือนถูกสารพิษไซยานายนะฮะ ซึ่งมีกล้องวงจรปิด เห็นอาการตอนมาโรงพยาบาลด้วยซึ่งตรงนี้แหละคือหลักฐานสำคัญทางคดีที่ตำรวจบอกนะครับที่จะสามารถเอาผิดได้กับผู้ที่ก่อเหตุแล้วจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ตำรวจนะครับตามรายงานนะฮะระบุว่าเตรียมออกหมายจับแอมกับ
บุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกในสัปดาห์หน้า เมื่อถามว่า
ที่เนี่ยบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดกับแอมเพิ่มเติม
อันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ แต่ถ้าออกหมายจับแอมเพิ่มเติมก็คืออาจจะเป็นกรณีอื่น
จะเป็นแด้หรือว่าเป็นเคสอื่นที่เสียชีวิตจากกรณีที่คล้ายกันก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะก็อาจจะเรียกแอมได้เต็มปากว่านี่คือฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องผลการตรวจรถท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ทราบนะฮะคือทางชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาไปเก็บตัวอย่างจากรถสี่คัน
เพื่อไปให้อาจารย์ออสช่วยดูหน่อยว่ามันมีอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับคดีของแอมสายนายหรือไม่
มีสองในสี่คันเนี่ย ที่เขาเจอสารนะครับแล้วก็มีฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งนะครับ
ที่พบว่าถูกสวมทะเบียนปลอมแอมเอาชื่อตัวเองไปใส่แล้วเอารถไปจำนำ
แต่รถอะ มันไม่ใช่ของแอม เดี๋ยวต้องขยายผลต่อเพราะว่ารถที่เกี่ยวข้องกับแอมนี่มีหลายคันเหลือเกิน
มีคันวีออสที่ขับไปรับคุณก้อย แล้วนำไปปล่อยปลา ไปปล่อยปลาแล้วก็เสียชีวิตคุณก้อยนะฮะ
มีรถฟอร์จูเนอร์ที่วันที่ถูกจับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็ถูกยึดไว้ได้
มีรถซีวิกสีดำที่ใช้ร่วมกับสามีที่เป็นอดีตตำรวจอีกนะครับ

ท่านผู้ชมครับคดีที่แอมนะฮะหญิงสาววัยสามสิบหกปีที่ก่อคดีเอาไว้
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนถูกแจ้งข้อหาสองกรณี
คือคุณก้อยกับสารวัตรปูเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยทนายความของทางแอมเนี่ยนะฮะ
คือเธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
เขามีอาการทางจิตประสาทจริงหรือเปล่า
ค่ะ แล้วจะใช้ตรงนี้เนี่ย
มาต่อสู้คดีเพื่อช่วยเหลือลูกความไหม
พร้อมกับอีกหลากหลายคำถามนะครับนี่นะฮะ
นี่คือคุณธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์

ที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะฮะ
หรือว่าคดีแอมสายนายที่เรากำลังติดตามข่าวกันอยู่นะครับ
วันนี้คุณธันนิชาเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
กรณีที่แอมลูกความของเธอมีประวัติการรักษาอาการทางจิตเวท
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์เมื่อห้าปีก่อน
แต่ว่าขาดการรักษาแล้วก็กินยาต่อเนื่องมาสองปี
ตรงนี้ทางราชธรรมนี้เปิดเผย
ใช่ค่ะทางอธิบดีกรมราชธรรมออกมาให้สัมภาษณ์
เพราะว่าตอนที่นำตัวแอมไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
ก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เนี่ยฮะก็ไปพบประวัติเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งรายละเอียดเรื่องการรักษาต่างตรงนี้
ทนายความของแอมบอกว่ายังไม่รู้รายละเอียดแน่ชัด
ว่ารักษากี่ปีขาดการรักษาแบบไหนอย่างไร
ต้องถามจากทางโรงพยาบาล
แต่ยืนยันว่าถ้าจะมีอาการเนี่ยที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย

แอมไม่ได้เป็นโรคจิตว่าอย่างนั้นเถอะ

ไปพบไปเยี่ยมมาในเรือนจำเนี่ย
เธอเป็นแค่โรคซึมเศร้า
ทนายความของแอมยืนยันว่าแอมเป็นแค่โรคซึมเศร้า
เคยไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แล้วไม่มีอาการผิดปกติอะไรเพิ่มเติม
แพทย์ก็รักษาด้วยการให้ยากลับมากิน

แล้วการพบแพทย์เนี่ยก็ผ่านมาห้าปีแล้ว ค่ะ เรียนให้ทราบนะว่ารีเช็คแล้วเมื่อประมาณสักบ่ายสองวันนี้นะคะ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นโรคจิตแต่ว่าเป็น
คซึมเศร้าไปพบแพทย์แล้วก็อธิบายว่าเป็นอย่าง

เศร้า ตามแนวทางคำพิพากษาศาลฎีกา ก็มีแนวอยู่
คือทางคุณธนิชาเนี่ยบอกกับเราว่าเรื่องของแนวทางคำพิพากษา
คนที่ป่วยอาการต่างมันมีอยู่แล้วโรคซึมเศร้าไม่ได้เข้าข่ายเรื่องการ
จะได้รับการเป็นเหตุให้ลดโทษอะไรนะฮะเพราะว่าการเป็นซึมเศร้า
จำเลยยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ปกติปฏิบัติภารกิจชีวิตประจำวันได้
ไม่มีเหตุต้องให้ลดโทษอะไร ที่เธอต้องออกมาพูดอย่างนี้
เธอบอกเธออยากจะชี้แจงสังคมเข้าใจด้วยว่า ไม่ต้องกังวลว่าทีมทนายความของแอม
จะใช้เรื่องอาการทางจิตประสาทต่างมาปกป้องมาต่อสู้คดี
ทำให้ได้รับโทษน้อยลงหรือไม่ได้รับโทษจะสู้ตามพยานหลักฐาน
ที่สามารถยืนยันได้ว่าลูกความของเธอไม่ได้ก่อเหตุแล้วแอมก็ยังปฏิเสธข้อหาอยู่
ทีนี้มันมีกรณีเรื่องการตั้งท้องสี่เดือนของแอม
อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
วันนี้บอกกับทีมข่าวของเรานะฮะเพราะว่าอาจารย์บอกว่า
มันจะเข้าข่ายเรื่องการ รับโทษนะฮะ คดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย
โทษสูงสุดคือประหารชีวิต แต่ทีนี้พอผู้ต้องหา ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยสารพิพากษาว่าผิดนะ
เมื่อผู้ต้องหาตั้งคันอยู่ตอนนี้แอมท้องสี่เดือน
นั่นเท่ากับว่าโทษสูงสุดประหารชีวิต จะถูกลดเหลือจำคุกตลอดชีวิต
มันมีการเว้นโทษประหารชีวิตสำหรับคนท้องอะค่ะ
เพื่อให้โอกาส แม่ ได้ดูแล ลูก นะฮะ หลังจาก นั้นเนี่ย พอ เหลือ เหลือ สูงสุดจำคุกตลอด ชีวิตแล้ว ลูกไม่ควร ฆ่าแม่ก็ เข้าใจนะก็เข้าใจว่านั่นคือ บริบทของ สังคม โลกที่ต้องการรักษาคนไว้นะครับแต่ว่า
มันก็มีโอกาสตามกระบวนการขั้นตอนใช่ไหมเรื่องของการลดโทษต่าง
อันนี้เป็นเป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะฮะอาจารย์ปรเมฆบอกนะครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ
ซึ่งถามว่าผมก็ถามอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วเขาได้สิทธิ์เมื่อไหร่
ถ้าสมมุติว่าคดีเนี่ย เลยไปนานจนแบบเขาคลอดลูกไปแล้วล่ะ
อาจารย์บอกว่าณขณะนี้เขาได้สิทธิ์แล้ว
ตกเป็นผู้ต้องหาก็ได้สิทธิ์ตรงนี้แล้ว
แล้วเมื่อคลอดลูกในเรือนจำก็จะได้เลี้ยงลูกจนลูกโตเนี่ย
ถึงอายุสามขวบ จากนั้นจะมีกระบวนการในการดูแลเด็กต่อไป
ส่วนตัวแม่เด็กก็รับโทษต่อไป
ถ้าถึงขั้นประหารชีวิตก็เหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต

นี่นะฮะ อันนี้เป็นเป็นกระบวนการที่มันมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เหมือนอาจารย์ปรเมฆพูดในรายการเปิดปากของพี่อุ๋ย
ปิดท้ายเรื่องนี้ว่ามันไม่ยุติธรรม
อาจารย์ใช้คำนี้เลยมิ้วฟังอยู่
มันต้องไปแก้ไขเรื่องของ กฎหมายอะ เหมือนแบบมันไม่แฟร์อะไรเงี้ยอาจารย์พูดประมาณนี้เลยอะ แต่ในแง่ของหลักความเป็นจริงคือก็กฎหมายเป็นอย่างนี้ ระบุเอาไว้ อย่างนี้ เพราะไม่งั้นหลายคนอาจจะมองว่าเอ้า ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ
ไปก่อเหตุแบบฆาตกรฆาตกรรมต่อเนื่องเป็นสิบศพอย่างนี้
เอาก็จำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ได้รับการลดโทษ
ติดคุกก็ไม่กี่ปีไม่สิบกว่าปีก็ออกมาเหรออย่างนี้เหรอ
นี่นะฮะแต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่าถ้าเกิดว่าคดีต่างแล้ว
ถ้าเกิดว่าจะไปดูกระบวนการยุติธรรมกันจริงหรือพิสูจน์ความจริงเนี่ย
มันอาจจะต้องไปแก้ตั้งแต่ต้นทาง
คือเวลามีคนตายแล้วมีชุดพิสูจน์หลักฐาน
หรือว่าลงไปตรวจสอบเรื่องของสภาพศพเนี่ย
ต้องดูกันให้ชัดว่ามันผิดธรรมชาติหรือเปล่า
ถ้าผิดธรรมชาติต้องชันสูตรเท่านั้น

ญาติเขาไม่ติดใจแล้วไม่ผ่าพิสูจน์
ทีนี้ยุ่งเลยฮะในการมารื้อย้อนหลัง
ความยุติธรรมที่ท่านคิดว่าท่านจะได้รับเนี่ย
มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ท่านคิด
ท่านอาจจะอยากให้ตาต่อตาตายตกตามกันไป
แต่ในแง่ของกฎหมายในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ที่เรารับมาตรฐานสากลมา

ไม่ดียังไงก็เห็นแก่ลูกเขาบ้าง

ก็เปิดโอกาสแต่ว่าถ้าเราอยู่ในพุทธ
ศาสตร์เชื่อผมเถอะวันหนึ่งกรรมก็ตามทันแล้วหนักกว่านี้ด้วย
ก็โทษสูงสุดประหารชีวิตอยู่แล้ว
เห็นไหมก็เหมือนสมคิดอะประหารชีวิตแล้วก็เดินออกมาฆ่าคนต่อได้ไง
นี่คือสังคมไทยเหตุผลที่เราไม่เก็บเขาไว้นาน
เพราะเราไม่ได้สร้างเรือนจำเพิ่ม ไม่มีรัฐบาลไหนใส่ใจที่จะสร้างคุกเพิ่ม
อาจารย์บอกมันเป็นหลักสากลเป็นหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนที่สากลเขาใช้กัน
คือในแง่ของทางกฎหมายเนี่ยมันก็มันก็อาจจะต้องรอว่าการพิพากษาในคดีของแอมที่
ถ้าเกิดผิดจริงแล้วไปถึงสารดีกาใช่ไหม ว่าจะเร็วช้าขนาดไหน
แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่าถ้าคดีนี้หลักฐานชัดมันก็ไม่ช้าหรอก
คือมันคงอยู่ในช่วงที่ลูกคลอดแล้วก็เลี้ยงลูกอีกสามปี
ซึ่งก็จะทำให้อยู่ในเกณฑ์ของ ช่วงของที่ว่าประหารชีวิตจะเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตอะ อยู่ใน ห้วงของกฎหมายตรงนี้
แต่ว่าโอ้โหกว่าจะคดีจะตัดสินนู่นอีกห้าหกปีข้างหน้า
ซึ่งอาจารย์ปรเมฆบอกคดีลักษณะอย่างนี้ถ้าหลักฐานมันชัดมันก็ไม่ช้า
อาจารย์ยังพูดถึงกรณีที่ว่าถ้าเกิดจะมีการอ้างเรื่องอาการป่วยทางจิตเวท
มาช่วยลดโทษ ทางคดีอะไรให้กับทางแอมตรงนี้เนี่ย
ลองฟังหน่อยนะฮะอาจารย์ปรเมศว่าอย่างไรนะครับ เลอะเทอะ ไอ้คนที่มาบอก คือเข้าใจอย่างนี้นะความผิดทางอาญาเนี่ยผู้กระทำความผิดมันต้องมีเจตนา นะครับยกเว้นว่าเป็นเรื่องของประมาทหรือละหุโทษไอ้เจตนาคือหนึ่งรู้สำนึกในการกระทำและประสงค์ต่อผล ขณะกระทำ นะครับ
ไม่ใช่กฎหมายเขาใช้คำว่ามาตราหกสิบห้าว่าจิตฟั่นเฟือนมีโรคจิตหรือไม่อาจควบคุมตัวเองได้ในขณะที่กระทำ
แล้วคนนี้ขณะที่กระทำวางแผนเรียบร้อยเอา
เอาสายนายใส่ไปสลัดมั่งใส่น้ำมั่งขับรถพาเข้าไป
เสร็จแล้วพอเขาล้มเขาโทรศัพท์ปั๊บลุกขึ้นหนีไปหยิบโทรศัพท์เขาเอา
อันนี้มันมีสติเหมือนกับที่ทนายเขาบอกว่าเอาเอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่ไงเอาอยู่คุกอะสิ ใช่ไหมไม่ใช่เอาอยู่หลุดไม่ใช่
เพราะฉะนั้นจากพฤติกรรมของคดีเนี่ยอาจารย์ปรเมฆมองว่าตัวของแอมเนี่ย
ไม่ใช่มีอาการลักษณะทางจิตประสาทที่ว่าจะไปเข้าข่ายตรงนั้น
ใช่ค่ะอาจารย์ประเมฆก็พยายามจะย้ำอยู่หลายครั้งในประเด็นตรงนี้
เพื่อไม่ให้สังคมเกิดความสับสนนะคะ อืม
เพราะว่ามันมันมีเรื่องของการนัดเจอพาไปกรณีของคุณก้อยนะใช่ไหม
ลงไปเดินไปหยิบโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหสติฟั่นเฟือนแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย
นี่คือทนายความนะฮะที่ที่ยืนยันว่า ไม่ได้คิดจะใช้เรื่องของอาการทางจิตประสาทเนี่ย
มาเป็นเหตุในการลดโทษให้กับลูกความ
เพราะเธอมั่นใจในการต่อสู้คดีให้กับลูกความของเธอก็คือแอมว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา

แต่ในอีกมุมหนึ่งตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีนะคะ
เพราะว่าพยานหลักฐานที่หามาได้เพิ่มเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างมากที่มันมีความเชื่อมโยงกับไซยานาย
แล้วก็ส่งไปให้อาจารย์ออสได้มีการตรวจสอบด้วยคือไม่ได้ดูรายการเปิดปากกับภาคภูมินี่แหละ
อาจารย์ออสได้ให้สัมภาษณ์กับพี่อุ๋ยเอาไว้เยอะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามกันต่อหลังข่าวในพระราชสำนักนะคะ

ส่งไปตรวจสอบแต่ว่าอาจารย์ออสบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาแจ้งมาแล้วว่าชิ้นไหนชิ้นไหนขอก่อน
ใช่อันนี้สำคัญมากเดี๋ยวอยากจะให้กลับมาติดตาม
นี่นะฮะทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยเสียชีวิต ด้วยการวูบหมดสติชักเกร็งน้ำลายฟูมปาก มีเล็บดำเล็บ ตัวเขียวคล้ำเหมือนกันหมดทุกคน

และที่แน่นอนก็คือคุณก้อยแล้วก็สารวัตรปู นะฮะก็คือคนที่สิบสองและสิบสามที่เสียชีวิต

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับสองคดีนี้

และทั้งสองท่านนะฮะ จากการชนะสูตรศพ พบ สารไซยาไนด์ในร่างกาย
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกว่าเป็นสารสายนายระดับเข้มข้น

ในร่างกายที่สามารถทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เข้มข้นขนาดไหน
อาจารย์ออส จากทางมเกษตรบอกว่า ก็คือหนึ่งมิลลิกรัม
ต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมของบุคคลนะถ้าจะมีคนเอาสายนายไปใช้
ในการที่จะทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตได้เนี่ย
สมมุติถ้าคนน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม ก็ใส่ไปห้าสิบมิลลิกรัมอย่างเงี้ย
โอ้โหคือเอาตายอะ
คือสารสายนายที่พบในร่างกายของคุณก้อยแล้วก็สารวัตรปูเนี่ย

ว่าอะไรจะเอาผิดกับแอมได้บ้างนะฮะเพราะว่าผู้ต้องหาปฏิเสธนะฮะ
นั่นก็คือ สารสายนายที่จะเจอในจุดต่าง
หรือว่าเสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างของแอม

แล้วมันจะผูกโยงไปกับวันเวลาพฤติกรรมต่างที่ไปเจอคุณก้อยหรือสารวัตรปู
เพราะถ้าจะเจอในตัวแอมเนี่ยอาจารย์ออสบอกไม่เจอแล้วคือเราแค่อาบน้ำล้างมือชะลา

ท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นหลายจุดนะฮะ
ทั้งบ้าน ของแอมของพี่สาวของอดีตสามีที่เป็นตำรวจ รถ สามคัน
รวมทั้งรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถที่คุณก้อยขับไปในวันที่สิบสี่เมษายน
เพื่อไปเก็บวัตถุพยานส่งไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบ
ว่ามีสารสายนายอยู่ที่ตรงไหนชิ้นไหนบ้าง

ส่งไปเนี่ยสี่ร้อยกว่าตัวอย่างนะฮะ

รองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของมเกษตร บอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อวานตำรวจส่งวัตถุพยานหลักฐานจากการเข้าตรวจค้นบ้านของ พี่สาวแอมบ้านของอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจนะบ้านทาวน์โฮมของแอมด้วย
ส่งมาทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าชิ้นนะฮะ รวมทั้ง สิ่งที่ไปได้มาจาก เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของแอมด้วย มันจะมีวิธีในการที่จะไปนำตัวอย่างต่างๆมาเพื่อเอามาตรวจสอบ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจเนี่ย ได้ ร้องขอมายังอาจารย์ออสขอให้ช่วยตรวจในส่วนที่น่าสงสัยอย่างเร็วที่สุดก่อน

แม้จะหย่าจะเลิกกันไปแล้วแต่เขายังไปมาหาสู่กันอยู่

ซึ่งหลังจากเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วอาจารย์ออสบอกว่าพบสารสายนายที่คอนโซลหน้ารถนะฮะ
เห็นบอกว่าเจอฝั่งขวาก็คือฝั่งคนขับนะคะ อืม และที่พวงมาลัยด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็
พอไปตรวจค้นบ้านพี่สาวของแอมเนี่ยที่นครปฐมทีแรกมีข่าวว่าเป็นเพศรัชกรใช่ไหม
ซึ่งไปตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นเพศรัชกรนะฮะ

แต่ที่บ้านของพี่สาวแอมไปเจอกล่องพัสดุ ซึ่งในกล่องพัสดุเนี่ยบรรจุสารเคมีอยู่
เขาก็ส่งมาให้อาจารย์ออสตรวจสอบว่ามันคืออะไร
อาจารย์ออสบอกผมเห็นแล้วยังตกใจ มันคือโซเดียมไทโอซัลเฟตหรือสารแก้พิษไซยาไนด์คุณรัชพร

ในรถมียาพิษ ในบ้านมียาแก้พิษ
นี่ไม่นับแคปซูลเปล่าต่างที่เจอนะ

คือคือในรถที่เจอเนี่ยมันคือลักษณะร่องลอยของคนที่ไปโดนสายนายมาแล้วก็มาจับต้องคอนโซลรถพวงมาลัยรถใช่ไหม

หรือตามเสื้อผ้าเนี่ยกำลังรอผลว่ามันมีอยู่ไหมเพราะตามร่างกายมันคงหลุดหมดแล้ว
แต่มันไปเจอยาแก้พิษยนายด้วย ซึ่งในกล่องพัสดุที่ส่งมาที่บ้านพี่สาวแอมเนี่ยชื่อผู้รับมันคือชื่อแอม

แต่ยังไม่ได้แกะกล่อง อ่าซึ่งก็เลยไม่รู้ว่าเขาเตรียมเอามาใช้เพื่อทำอะไร หรือก่อนหน้านี้เคยสั่งเอามาใช้แล้วมันหมดแล้วสั่งใหม่หรือยังไงตรงนี้มันต้องไปขยายผลต่อแต่
ถ้าถามว่ามันคืออะไรอาจารย์บอกบอกว่าบอกเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่ามันคือยาแก้พิษสายนาย อืม
คือถ้าฟังไปมันมันเหมือนหนังหนังจีนกำลังภายในนะ
ที่ต้องมียาถอนพิษแล้วต้องไปโอ้โหตามหากันอะไรอย่างนั้นใช่ไหม คือ
คือบรรดาตัวละครต่างจะต้องมีใช่ไหม

เพราะว่าต้องใช้ยาพิษในการข่มขู่คู่ต่อสู้หรือว่าต้องการเรียกร้องอะไรสักอย่างแล้วก็เอายาถอนพิษมาล่ออย่างนี้
มันต้องมียาแก้พิษติดตัวไว้หรือยังไรต้องขยายผลต่อนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่ายอมรับเลยว่าขณะตัวเองเป็นนักเคมีเนี่ยคือตอนที่ที่เห็นครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่ามันมันคืออะไรแล้วใช้อะไรได้บ้าง
ต้องไปดูข้อมูลต่างๆจนรู้ว่าไอ้โซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยมันใช้ถอนพิษไซยาไนด์มากอ่าไซยาไนด์ได้นะฮะ
นั่นทำให้รู้ว่าแสดงว่าตัวแอมเนี่ยเขามีความรู้เรื่องพิษเป็นอย่างดีฮะ
ไม่งั้นก็คงไม่มียาถอนพิษใช่ไหม ใช่ หนึ่งมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมก็เสีย

เพราะว่าจากที่เขา มีโซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยชัดเจน นะฮะว่า คุณเลือกซื้อสารเคมีตัวนี้

ทำไมคุณต้องซื้อคุณมีนากุ้งเหรอ
คุณมีสระว่ายน้ำใหญ่โตหรือคุณจะไปเลี้ยงปลาที่ไหน
หรือคุณซื้อมาเพื่อวัตถุประสงค์อื่นก็ต้องดูการให้ปากคำเขา
อันนี้อาจารย์รับสารภาพเลยแม้แต่อาจารย์ว่าเป็นอาจารย์เคมี
ก็ยังไม่รู้ว่าโซเดียมไทโอซาวเฟสใช้แก้พิษไซยานาย

ท่านผู้ชมครับทีนี้หลายท่านอาจจะอยาก
ทราบว่าไอ้โซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยมันมันถอนพิษได้ยังไง

อาจารย์ออสบอกว่าโดยทางเพศสัตว์วิทยาเนี่ยนะครับ
เมื่อนำโซเดียมไทโอซันเฟสเอามาผสมกับน้ำเกลือเนี่ย
แล้วเอาไปฉีดเข้าเส้นเลือดดำมันจะไปขับพิษยนายออกมาได้

เมื่อฉีดเข้าไปก็จะสามารถแก้พิษตรงนั้นได้นะครับ
แต่ต้องใช้ทันทีที่ได้รับพิษจากสายนาย
และใช้ในปริมาณที่เหมาะสม
และให้ใช้ซ้ำด้วยภายในช่วง สามสิบนาทีถึงหกสิบนาที
โอ้โหแล้วต้องฉีดนี่คือแปลว่าก็ต้องใช้เข็มฉีดยา
ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดไม่ใช่แค่กินเข้าไปแบบง่ายด้วยนะ

ที่เอามาใช้ผสมให้กับเหยื่อกินแล้วเสียชีวิต

มันคือไซยานายบริสุทธิ์แบบ
ไม่มีผสมด้วยคือสายนายล้วนเลยเหรอคะ?
เอาไปใส่น้ำใส่ของเหลวเนี่ยมันละลายเลย

คืออาจารย์ออสบอกคุณไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก

แต่เสิร์ชทางอินเทอร์เน็ต สั่งซื้อมันก็ได้แล้ว

คุณจะโดนกลิ่นอาหารอย่างอื่นกลิ่นเครื่องดื่มเนี่ยมันกลบไปหมด

แล้วสีก็ไม่มีด้วยรู้อีกทีก็คือคุณก็ ตายเลยอะ
ช่วยไม่ทันก็ตาย ถ้าถ้าโชคดีเหมือนคุณปลาที่จำได้ไหม โอ้โห อ่า
ที่เขาโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าทันแล้วก็อาจจะได้รับไปปริมาณไม่เยอะหรือเปล่า

คนปกติไม่มีใครสามารถที่จะมีหรือว่าพกสายนายเอาไว้ในความครอบครองได้นะครับ
ไม่ใช่สารที่ใช้ทั่วไปนะฮะอาจารย์ออสบอกนะครับ

เช่นเดียวกับยาถอนพิษด้วยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ในเชิงทั่วไป
คนทั่วไปแล้วแล้วโดยปกติแล้วคนทั่วไปก็ไม่ไม่ได้ต้องการจะมีไว้ใช้อยู่แล้ว
ไอ้ยาถอนพิษเนี่ยถ้าสายนายเขาเขาจะไว้เชิงเฉพาะอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม

แต่ถ้าโซเดียมไทโอซันเฟสถอนพิษยนายเนี่ย
ปกติแล้วเขาจะใช้ทำความสะอาดพวกสระว่ายน้ำบ่อเลี้ยงกุ้ง

พอเขาผสมแล้วใส่ลงไปเนี่ยไอ้พวกตะไคร่อะไรพวกเนี้ย

ดังนั้น พอมาเจอแบบนี้เนี่ยแล้วเอาไปประกอบกับเรื่องของทางคดี
มันจะสามารถเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ไปผูกมัดผู้ต้องหาได้ว่า
คุณทำอาชีพนี้ คุณทำงานแบบนี้คุณมีชีวิตประจำวันแบบนี้ อืม
เพราะคุณไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสารสองชนิดนี้เลย
ถ้าจะปฏิเสธข้อหาคุณต้องตอบคำถามให้ได้
นี่ไงตำรวจเขาถึงต้องไปหาวัตถุพยานไปเก็บร่องรอยมา
แล้วให้อาจารย์ออสช่วยตรวจให้หน่อยว่ามันไปเจอแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำได้วันที่ตำรวจไปค้นบ้านของแอม

ซึ่งไม่รู้ว่าเธอซื้อมาทำไมเยอะแยะ

วันนี้เราได้รูปยาแคปซูลจากญาติของเหยื่อคนหนึ่ง
เป็นคนที่แอมเขาส่งยาแคปซูลมาให้กิน
ก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับแคปซูลเปล่าที่เจอที่บ้านของแอม

สีอันที่เป็นสีขาวขุนนี่ดูเหมือนกันเลยนะ
แต่ก็มันก็อาจจะเหมือนกันไปหมดได้
แต่ส่วนใหญ่แคปซูลเปล่ามันก็ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ

เพราะว่ายังไงแอมเขาก็ยังปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

รวมทั้งคุณระพีด้วยนะครับวันนี้ก็มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะ

มาร่วมรายการวันนี้ทั้งคู่เห็นตรงกันนะครับว่ามันเป็นแคปซูลที่เหมือนกันมากๆนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าการขยายผลจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
สำหรับคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของบุคคลที่ใกล้ชิดกับแอมนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าสามารถนำวัตถุพยานในที่เกิดเหตุต่างมาตรวจสอบหาสารต้องสงสัยได้
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้การผ่าพิสูจน์แล้วเจอสารสายนายในร่างกายเพียงเดียว

แต่มันยังมีอยู่คดีหนึ่งนะที่อาจจะแจ้งข้อหาได้ก็ได้
อาจารย์ออสบอก เรื่องของครูออสนะฮะ ครูออสหนึ่งในวงแชร์
ครูออสคือครูผุศดีอะ ค่ะ
เป็นแกเป็นหนึ่งในวงแชร์ที่ว่าแกป่วยเพราะป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดใช่ไหม
ใช่แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะฮะอ่า

นะครับอาจารย์ออสบอกว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านครูออสเนี่ย
ภาพการเสียชีวิตลักษณะจะน้ำลายฟูมปากอยู่
แล้วก็ญาติญาติเขาก็เขาก็สงสัยอยู่
แต่มันมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง

แล้วสิ่งของต่างที่บรรจุอยู่ในตู้เย็นเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเหตุยี่สิบพฤศจิกายนหกห้าเชื่อไหม
ญาติญาติยังไม่ได้ไปแตะต้องตรงนั้นเลย
คือแปลว่าตู้เย็นก็ยังอยู่ตรงที่เดิม

เนี่ยว่าทั้งขวดทั้งน้ำ เนี่ยสิ่งต่างเนี่ย
มันจะมีอะไรที่เป็นสารพิษ
หรือสารสายนายปะปนอยู่บ้างหรือไม่

เอาผลการพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดนะครับ

น่าจะสรุปผลอย่างเร็วที่สุดได้เนี่ย
ผลออกมาน่าจะช่วงเย็นวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

ตรวจเสร็จไปแล้วห้าสิบกว่าตัวอย่าง

บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรที่เข้ามาดูแลคดีนี้
ก็จะแถลงความคืบหน้าและรายละเอียดทั้งหมดว่า

เหมือนที่คนเขาชอบบอกกันเนอะความลับมันไม่มีในโลก
คุณทำอะไรไว้ในที่สุดมันจะถูกแกะรอยแล้วตามไปเจอจนได้

ว่านี่อาจจะเป็นข้อความที่แอมเนี่ย
ส่งยาลดความอ้วนไปให้คุณหนิมที่มุกดาหารที่ว่าเป็นเหยื่อที่เสียชีวิตเมื่อปีห้าสามอะ

น่าจะเป็นข้อความที่แอมเนี่ยพยายามส่งยาลดความอ้วนนี้ไปให้เขาก่อนที่เขาจะกินแล้วเขาก็ตาย
คือมีคนไปเจออันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยได้มาจากที่ว่า
เมื่อวานสามีคุณหนิมอะค่ะเขาออกมาให้ข้อมูลว่าเขาก็สงสัยว่าภรรยาเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอมเหมือนกัน

สามีคุณหนิมเนี่ยนะคะเขาเอาข้อความแชทระหว่างคุณหนิมภรรยาเขากับแอมมาให้ดู
คุณหนิมเสียชีวิต ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี หกสาม
พฤศจิกายนสองทุ่มยี่สิบสี่นาที
คุณหนิมส่งรูปยาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ส่งไลน์หาแอมแล้วเขียนบอกว่ามันเยิ้มแล้วพี่แอม
ในนั้นเนี่ยนะคะมีแคปซูลสีขาวขุ่นสองเม็ดแล้วก็มีเม็ดยาสีเหลืองในพลาสติกใสเหมือนละลาย
นาทีต่อมาแอมโทรกลับมาเลยซึ่งข้อมูลเนื้อหาที่คุยกันก็คือแอมบอกเดี๋ยวแอมจะส่งมาให้ใหม่
นี่มันเยิ้มอะพี่แอม รีบรีบส่งให้ใหม่เลยเหรอ เออ หลัง จากนั้น รีบส่งให้ใหม่เลยเพราะ แอมเนี่ย บอกเดี๋ยวแอมส่งให้
แล้วหนิมก็เลยทักไปบอกว่าขอเลขพัสดุหน่อยว่าเลขอะไรเธอจะได้เช็คได้แอมก็ส่งเลขมาให้
พอเอาเลขพัสดุไปเช็คอะค่ะชื่อผู้ส่งคือสารารัฐซึ่งก็คือชื่อของแอม
ส่งจากกาญจนบุรี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปลายทางคือมุกดาหาร
จริงแล้วถ้าในระบบเนี่ยเขาบอกว่าจะได้รับจริงคือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
เขาเลยได้รับวันที่ยี่สิบห้าแล้วหนิมก็กินวันนั้นแล้วเสียชีวิตวันนั้นเลย
ย้อนกลับไปดูที่เขาบอกว่าเขาเชื่อว่านี่น่าจะเป็นข้อความที่
หนิมเนี่ยกำลังจะส่งยาหรือส่งสายนายไปให้กับ
ที่แอมจะส่งไปให้หนิงนะคะ
พฤศจิกายนค่ะแอมไปโพสต์ถามในเฟซบุ๊ก
กลุ่มบริษัทส่งของเอกชนถามว่า
สอบถามจ้าส่งของวันอาทิตย์ไหมคะ
มีคนเข้ามาตอบว่าส่งครับแอมก็เข้าไปถามต่อว่า
ถ้าส่งจากสุพรรณไปมุกดาหารกี่วันถึงคะ
เราทักไปถามคนที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่มาตอบแอมว่าส่งครับเลยนะ
เขาบอกว่าผมไม่ได้รู้จักกับแอมเป็นการส่วนตัว
ก็เห็นว่าโพสต์ถามผมก็เลยตอบไปเท่าที่รู้ว่า
เขามีส่งของวันอาทิตย์ด้วยแล้วพอผมมาย้อนดูปรากฏว่า
ไทม์ไลน์มันตรงกับช่วงเวลาที่มีเหยื่อ
ก็คือคุณหนิมที่มุกดาหารกินยาแคปซูลจากแอมแล้วตาย

เพราะตอนแรกที่ส่งไปมันเยิ้มใช่ไหมพอมันเยิ้มเสร็จเธอก็ส่งไปให้ใหม่
เธอคือผู้เสียชีวิตรายที่สามมีความเชื่อมโยงกับแอมก็คือรู้จักกันผ่านวงแชร์ปี ห้าเก้า
แล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยทีนี้ก่อนที่จะเสียชีวิตหนึ่งเดือน
นี่จัดอยู่ในกลุ่มจำนำรถนะเพราะว่าเธอเนี่ยเอาเล่มทะเบียนรถไปจำนำ
แล้วก็เอาเงินไปให้แอมยืมหลักแสนบาท
หลังจากนั้นแอมก็ส่งแคปซูลยาลดความอ้วนมาให้กินแล้วหนิมก็เสียชีวิตยี่สิบห้าพฤศจิกายน
วันนี้เราส่งคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดมุกดาหารไปบ้านคุณหนิมนะคะ

ได้คุยกับชาวบ้านที่เป็นคนเจอศพคุณหนิมคนแรก
เขาบอกว่าตอนนั้นสามทุ่มสามีคุณหนิมโทรหาเขาบอกช่วยเข้าไปดูในบ้านให้เขาหน่อย
พอเปิดประตูเข้าไปเขาบอกภาพสะเทือนใจมาก
คุณหนิมเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่พื้น แล้วมีลูกห้าขวบกับหนึ่งเดือนนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
บอกนอนหมดสติอยู่ข้างเตียงแบบนี้เลย
แล้วลูกห้าขวบคนนึงกับหนึ่งเดือนคนนึงนั่งมองแม่อยู่แบบนั้นนะคะ

สามีทำงานกรุงเทพใช่ไหมที่สามีเล่าให้ฟังเมื่อวานอะ
ค่ะแล้วเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเธอก็พยายามแบบเขย่าเรียกตัวคุณหนิม

แล้วเธอบอกว่าคุณหนิมเหมือนธาตุไฟแตกเพราะว่าปัสสาวะอุจจาระราด
เอามืออังจมูกดูก็ไม่มีลมหายใจแล้ว
ปากเนี่ยแตกตามนิ้วมือมีรอยเขียวช้ำ
ตอนแรกก็คิดว่าเสียชีวิตเพราะไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเนื่องจากว่าเธอเพิ่งคลอดลูก ไม่ใช่เกี่ยวกับ
นะถ้าไม่ใช่เกิดเรื่องการคลอดลูกตอนคิดเป็นอย่างอื่นไหมจ๊ะ ไม่ แต่สงสัยไหม ไม่ ไม่ คิด สงสัยก็ไม่สงสัยก็คิดแต่ว่าเออแกคลอดลูกเออผิดกรรมแค่นั้นแหละบ้านเรานะคิดได้แต่แค่นั้นแหละ เพราะว่าเราเคยเคย เป็นไงอะแล้วพอ ย้อน มาวันเนี้ยความ มันเริ่มเป็นข่าวของแอม เป็นยังไงอะแม่ เออ พอพอได้ยินข่าวของแอมก็ได้ยินแต่ ยินข่าวเขาบอกออกในหนังสือพิมพ์ในทีวีว่าแฟนเขาเป็นคนพูดก็ถึง
มันเป็นน้ำมันนี่บ่ก็ว่ากันไปอย่างสินะ ได้คุยกับแม่ของคุณหนิมด้วยนะคะ
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุแม่อยู่บ้านอีกหลังนึงที่นครราชศรีมา
พอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านว่าหนิมเสียชีวิตปากมือเขียว

แต่สุดท้ายแม่ก็มาดูใจลูกไม่ทัน

แม่บอกแม่มีคำถามในใจมาตลอดว่าลูกแม่ตายได้ยังไง
ทั้งที่ลูกแม่เองก็แข็งแรง

ลูกคนเล็กเนี่ยก็เพิ่งจะได้หนึ่งเดือนกว่าเท่านั้นเอง

แม่บอกไม่คิดเลยว่าลูกแม่จะมาเป็นเหยื่อของแอมอีกคนนึง
แม่บอกถ้าผลสืบสวนออกมาสรุปแล้วว่าแอมเป็นคนทำจริง
แม่จะไม่ให้อภัยแอมตลอดชีวิต

ดูจากปริมาณของเหยื่อที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ย

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนใกล้ชิดที่ที่อาจจะมีการ
ว่าบางคนแสนกว่าบางคนสี่ห้าหมื่น มันก็ดูไม่เยอะนี่ แต่เขามีคนที่เขาไปยืมหรือเอาเงินเขามาเนี่ยหรือเล่นแชร์ด้วยกันเนี่ย มากมายเนี่ย ค่ะ อืม
สิบกว่าคน รวมรวมกันมันก็หลักล้าน พอต้องการค่าล้างหนี้ ค่ะ
พอก่อเหตุคนแรกแล้วไม่ได้เป็นอะไร ไม่ถูกจับไม่มีใครรู้เห็น
ก็เลยทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบชุดข้อมูลที่เชื่อมโยงถึง
เหยื่อของแอม อยู่สามคน คือร้อยตำรวจเอกหญิงการดาหรือว่าผู้กองนุ้ย
นะฮะผู้กองนุ้ย ที่เสียชีวิตเมื่อสิบสิงหาคมปีหกห้านะครับ
มีคุณน้อยผักหรือว่านางสาวรจรินนะครับเสียชีวิตเมื่อสิบสิงหาคมเหมือนกัน
ค่ะ ปีหกห้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ครูออสนะฮะ ครูออสเนี่ย
เสียชีวิตเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้านะครับพฤติกรรม หรือว่าลักษณะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตของทั้งสามคนแอมจะพาไปทำบุญไปดูดวงหมดเลย
เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะ พาไปทำพิธีต่อดวงชะตา
เสริมดวงชะตาที่อาสมของร่างทรงในจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เสียชีวิตอย่างผู้กองนุ้ยเนี่ย
ผู้กองนุ้ยไปดูดวงกับแอมนะครับจากนั้นก็กินน้ำมนต์เข้าไป
แล้วก็แยกย้ายกันผู้กองนุ้ยขับรถกลับจังหวัดนครปฐม
แล้วไปเสียชีวิตระหว่างทาง น้อยผักไปดูดวงกับแอม
ขากลับแอมซื้อสลัดผักให้กิน กินได้ไม่นาน เสียชีวิตเลย
ครูออสก่อนจะเสียชีวิต ตามข้อมูลก็คือครูออสเนี่ย
เครียดปัญหาทางการเงินมากแอมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูดวง
พาไปอาบน้ำมนต์แล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์เหมือนกันนะฮะน้ำมนต์ที่ได้จากแอม
สุดท้ายครูออสก็เสียชีวิตในตอนแรกเนี่ยญาติญาติของ แต่ละท่านเนี่ยนะฮะ
ไม่ติดใจสาเหตุการตาย แต่มาวันนี้เนี่ยพอเวลาผ่านมาแล้วมาเห็นข่าว
แอมที่สืบเนื่องจากกรณีของคุณก้อยเนี่ย แล้วเห็นพฤติกรรมพฤติการต่าง
จับต้นชนปลายเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆแต่ละคนบอกโอ้โหมันคล้ายๆกับญาติพี่น้องของเราเหลือเกิน
นะฮะก่อนตายทุกคนก็แข็งแรงดีด้วยโดยเฉพาะผู้กองนุ้ยนี่แข็งแรงมาก
แล้วอยู่ดีเนี่ยมาเสียชีวิตวูบช็อก แบบนี้ได้ยังไง
คุณแซคนัทวินนะครับวันนี้ไปที่กาญจนบุรีนะครับ
ได้คุยกับพี่เล็กนะฮะพี่เล็กเป็นญาตินะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้กองนุ้ย
พี่เล็กคือนายสมพรบุญกลิ่น พี่เล็กบอกว่าก่อนที่ผู้กองนุ้ยจะเสียชีวิต
คือเมื่อแปดสิงหาคมหกห้าเนี่ยตัวของพี่เล็กกับผู้กองนุ้ยรวมถึงเพื่อน
ยังพากันไปขี่จักรยานยนต์วิบากในป่าอยู่เลย นะฮะ
ภาพในวันนั้นเนี่ยยังจำได้ผู้กองนุ้ย นี่ ขี่จักรยานยนต์วิบากลุยป่าอย่างสนุกสนาน
ยังถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น พี่เล็กบอกอยากจะยืนยันว่า ค่ะ
ผู้กองนุ้ยเนี่ยแข็งแรง นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีโรคประจำตัว โรคนั้นโรคนี้

ผู้กองนุ้ยอายุเพิ่งสามสิบหกปีเองนะฮะ
นี่ครับไม่มีอาการเจ็บป่วยอย่างอื่นด้วย
สิงหาคมนะในคลิปนี้ แล้วอีกสองวันสิบสิงหาคม
อยู่ดีดีเสียชีวิตได้ยังไงระหว่างทางที่ขับรถที่มีกู้ภัยไปช่วยใช่ไหม

นี่ฮะแต่ทีนี้เนี่ยพี่เล็กบอกว่า
ในตอนนั้นเนี่ยเอาละความแปลกใจมันก็มีนั่นแหละ
แต่ด้วยความที่ก็เป็นชาวบ้านกันนะนะ
คือพอแพทย์เขาลงความเห็นอย่างไร
แล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เชื่อตามนั้น
แล้วไม่มีใครคาดคิดหรอกว่า
มันจะมีการวางยาฆ่าชีวิตกันเกิดขึ้น
ก็แข็งแรงปกติครับทั่วไปเนี่ยก็คือไม่
ไม่มีไม่มีว่าเป็นอะไรอะ
ไม่มีแบบเหมือนว่าจะเจ็บอะไรไม่มี

ครับมันก็สิ้นสุดที่หมอหมอเขาสั่งเขาบอกมาอย่างนี้
เราก็ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่แบบเพิ่งแบบร่างกายแข็งแรงแล้วปั๊บเป็นอะไรเงี้ย ก็ก็
ดื่มน้ำมนต์กลับมาเนี่ยระหว่างทางเนี่ยกู้ภัยต้องไปช่วยกันสุดท้ายก็

นี่ก่อนหน้านี้เราได้ข้อมูลจากคุณปลาที่ว่ารอดตายใช่ไหมคะ
มีคนรอดตายจากแอมเยอะมากนะพี่อุ๋ย
วันนี้เราได้ข้อมูลพฤติกรรมของแอมทั้งหมดเลย
ว่าเขาทำยังไงเขาตีสนิทยังไงเขาใช้วิธีไหน

นี่เขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเขารู้จักกับแอมเพราะแอมเป็นลูกค้าประจำ
เป็นคนยังไงเป็นคนสนุกสนานเฮฮาคุยเก่งอัธยาศัยดี
และเป็นคนชอบอวดผัวชอบอวดผัวตำรวจ
บอกว่าเนี่ยมีผัวเป็นตำรวจนะมีอะไรเคลียร์ได้นะไม่ต้องกังวล
ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งนะคะวันวันคือเข้าร้านเสริมสวยค่ะ
รักสวยรักงามทำผมตัดผมทำสีหรือไม่ก็สักคิ้วสักปาก
พฤติการของแอมในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่า
เช้าเนี่ยไปส่งลูกไปโรงเรียนที่อำเภอโพธาราม
จากนั้นเวลาว่างระหว่างรอลูกเรียนคือเข้าร้านเสริมสวยตลอด
ร้านเสริมสวยนี้เนี่ยเขาบอกว่ารู้จักกับแอมมาหกปีแล้ว
แอมเนี่ยมาสระผมทำสีมาตัดมาซอยราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน
บางทีก็สระผมร้อยสองร้อยชอบโอนเงินกว่าราคา

เวลามาร้านเนี่ยรู้จักลูกค้าเธอเยอะมากเลย
เพราะว่าดูเป็นคนอัธยาศัยดีนี่เธอเคยถ่ายรูปแอมเอาไว้
เพราะว่าอยากจะเอามาเหมือนกับลงโซเชียลโปรโมทร้านนะคะ
มาบ่อยจริงจริงแล้วแอมก็ชอบสักคิ้วสักปาก
ส่งรูปมาให้ดูตลอดเพราะรักสวยรักงาม
บางทีนี่นี่ส่งรูปตอนแปะยาชามาให้ดูบอก
เนี่ยพี่ดูสิลักษณะเหมือนจะตีสนิท
ความแบบผู้หญิงคุยกันอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ย
คิ้วสักปากไปพร้อมกัน แล้วก็อย่างที่บอก
ชอบคุยโอ้อวดว่าสามีเป็นตำรวจ
เคลียร์ได้อะไรได้ครับแต่เธอบอกว่า
เหมือนคนหลายบุคลิกเป็นคนทำอะไรไว

ทีกำลังคุยยิ้มร่าเริงอยู่ดีหันไปรับโทรศัพท์บอก
นึงนะพี่หนูขอด่าคนในสายหน่อยแล้วด่าออกมาแบบ
โอ้โหนึกว่าคนละคนอะนึกว่ามุนินมุตาแบบนั้นเลยอะค่ะ

เธอถูกแอมชวนเล่นแชร์เหมือนกัน
แอมชวนเธอเล่นแชร์ปีที่แล้ววงห้าหมื่นบาท
ซึ่งเธอก็เล่นแล้วก็ได้เงินมาครบนะ

แต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้เล่นเพราะเธอมองว่าก็ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้น

แล้วหลังจากนั้นแอมทักมายืมเงินเธอห้าหมื่นบาท
ร้องห่มร้องไห้บอกเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินมากเลย
ไปลงทุนขายหน้ากากอนามัยแล้วโดนโกง

ยังขอร้องให้เธอไปยืมเงินคนอื่นมาให้เธออีกอะ
หลังจากที่ ใช้คืนอะไรไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ทักบอกว่าให้เธอไปกู้ยืมเงินมาให้หน่อย
เธอก็แปลกใจว่าเอ้าไหนว่าสามีเป็นตำรวจทำไมไม่มีเงินใช้เลยเหรอ
สามีช่วยเหลืออะไรไม่ได้เหรอหน้าที่การงานก็ดี อ่า
ชอบตีสนิทชอบชวนไปทำบุญกินข้าว

ซึ่งสามีบอกว่าไปก็ได้นะแต่ให้พาคนอื่นไปด้วย

เธอเลยบอกว่าเธอก็เลยรอดมาได้ละมั้ง
นี่ถ้าไปคนเดียวเนี่ยนะเผลอเนี่ย
ทำบุญแล้วอาจก็อาจจะตายเลยก็ได้เหมือนเคสอื่น
ก็บอกว่าชวนเล่นแชร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อหลายปีที่แล้วเคยเล่นเขาชวนอีกเราก็ไม่เล่นเพราะว่าคือ เราก็รู้สึกว่าแบบว่าแฟนไม่อยากให้ไปยุ่ง ชวนไปแบบแค่พี่ออกไปคนเดียวเนี่ยมีไหม มีค่ะแต่ก็ไม่ไม่ไปพี่บอกพี่ไม่สะดวก นานแล้วค่ะหลายปีแล้วเขาก็ ชวนช่วงหลังก็ไม่ชวนแล้วค่ะ ทำไมนานหรือยังพี่ ตอนที่ตอนที่เราตอนที่เขาชวนเนี่ยเขาติดเงินเราหรือว่าอะไรไหม
ตอนที่เขาชวนก็มีมีที่ชวนติดเงินก็มีค่ะ
แต่ว่าเราก็แบบไม่ไปทุกวันนี้ก็แบบกลัวเลยอะค่ะ
ถ้าสมมุติเราไปวันนั้นคิดว่าจะ

รู้แต่ว่าตอนนี้พอรู้ข่าวก็คือเราไม่ได้นึกถึง

ทำให้เราแบบต้องกรองคนเลยนะต่อจากนี้
ตอนนี้กลัวเลยค่ะรถติดกล้องวงจร
ทีนี้สิ่งสำคัญที่เธอบอกว่าเธอรอดตายมาได้เนี่ย

แอมชวนเล่นแชร์วงแรกห้าหมื่นใช่ไหม

วงที่สองคือวงแชร์มรณะนี่แหละ
เห็นรายชื่อไหมคะวงละแสน
รายชื่อคือเจ๊น้อยพี่นุ้ยตำรวจ
น้องแต้วครูออสน้องมิ้งโชว์หวย
และหามือที่เจ็ดอยู่
ในหกในหกในหกรายชื่อนี้ตายสามแล้วอะ

เผื่อมีคนแบบเรียกร้องดอกถูกอะไรแบบนี้

เธอบอกว่าเออช่วงนี้พี่หมุนเงินไม่ทันอะ

คนนี้นะคะรู้จักกับแอมคือเป็นลูกค้าร้านเสริมสวย

รู้จักกับแอมปลายปีหกสองในร้านเสริมสวย
ทุกครั้งที่เจอแอมมักจะพูดเสมอว่าเนี่ย
ผัวเป็นตำรวจนะเคลียร์ได้ไม่ต้องกลัว

ทั้งที่ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง

ที่ว่าผิดปกติคืออะไรคือชอบถึงเนื้อถึงตัว

เขาก็รู้สึกว่ามันแปลกไม่น่าจะธรรมดา
แต่ก็ไม่อยากจะตัดสินคนที่ภายนอก

แสดงออกชัดเจนทางน้ำเสียงแล้วก็สายตา
แอมชวนเธอเล่นแชร์วงห้าหมื่นบาทสิบคน

ซึ่งแชร์วงนี้มีน้องฟ้าอยู่ด้วยค่ะ
น้องฟ้าคือศพที่สามนะคะ
ทีนี้พอจังหวะใกล้จะได้เงิน
อยู่แอมไล่ลบสมาชิกแชร์คนอื่น

ได้ดอก เยอะสุดไง

แล้วฟ้าเนี่ยเป็นเมียตำรวจเหมือนกันที่นครปฐม
ฟ้าบอกพี่พี่ลองค่อยคุยกับแอมนะ

แอมเนี่ยคืนเงินก้อนแรกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

จากนั้นแอมชวนอีก

ไปเล่นต่อไหมวงละแสน
เธอบอกไม่เอาแล้วดีกว่า

เธอเลยไม่เล่นด้วยแล้วก็เลยตีตัวออกห่างเลยค่ะ
มีเป็นตำรวจ พอตอนปีเปียร์แชร์ พี่ไม่ได้เงินก้อน เหมือนกับแบบนางอะตั้งใจจะโกงประมาณว่าพอสมมติวันนี้วันเปียร์แชร์ใช่ปะแล้วพี่จะต้องได้
กลุ่มแชทในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ยลบลบมันเลยอ๋อพี่ก็เอกใจเลย
ฟ้าเขาก็บอกว่าให้พี่คุยกับไอ้แอมมันดีดีเดี๋ยวมัน
ก็คงให้เพราะว่าในขณะนั้นน่ะ น้องฟ้าเองก็เหมือนเป็นเจ้า
มันอยู่แล้วมาลงเล่นแชร์เพื่อ

ว่าคนชื่อฟ้าเสียชีวิตพี่ก็มาประติดประต่อ
เฮ้ยนี่มันน้องฟ้าที่พี่โทรไปคุยกับเขาโทรไปหาเขาอะไรประมาณนี้
ที่ไปบอกเขาว่าเนี่ยเหมือนน้องแอมมันจะโกงแชร์พี่อะไรอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
บางคนเขาก็ไม่เชื่อพี่บางคนเขาก็เชื่อ
คนที่เชื่อก็แบบรอดตัวไประวังแล้วทีนี้ก็จะถอยห่างออกจากนาง
เธอบอกว่าแอมเคยชวนเธอไปข้างนอกสามครั้งแล้วตอนนั้นแอมติดเงินเธออยู่ด้วย
ครั้งแรกชวนไปซื้อเสื้อผ้าลดราคาด้วยกันค่ะก็ไปนะ
แต่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้กินอะไรชวนกันกินอะไร
ครั้งที่สองชวนไปกินกาแฟพี่อุ๋ยอ่า
แต่โชคดีของเธอของคุณใบตองจริงทำไมรู้ไหม
เธอเป็นคนไม่กินกาแฟ ถูกต้อง ถูกต้อง เลยไม่ได้กิน ไม่ได้ดื่ม
ตอนนั้นนี่แอมติดเงินเธออยู่ โอ้โห ติดอยู่
ครั้งที่สามชวนไปดอนหอยหลอด เป็นยังไง
ซึ่งเจ้าของเมื่อกี้เห็นรูปที่เป็นรูปเจ้าของร้านเสริมสวยไหม ครับ
ที่ไปกันนั่นน่ะนั่นน่ะเจ้าของร้านเสริมสวยคนนั้นก็ไปด้วยกัน
ชวนไปดอนหอยหลอดคือครั้งที่สามแล้วสุดท้ายนี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ดอนหอยหลอด
สามคนเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วแอมก็ขาดการติดต่อบล็อกเฟสเธอไปเลย

ใช่ก็ที่เจ้าของร้านเสริมสวยเขาบอกว่าสามีเขาไม่อยากให้มายุ่งกับแอมมาก
แล้วพอแอมชวนไปดอนหอยหลอดเขาเลยบอกว่างั้นให้ชวนคนอื่นไปด้วย
ก็เลยไม่ได้ไปกันแค่สองคน
อีกหนึ่งคนนี่ก็รอดตายแบบอุ้ยหวุดหวิดไม่ต่างกันเลย
พี่กุ้ง พี่กุ้งถูกชวนเข้าวงแชร์มรณะลำดับที่เจ็ดเหมือนกับคุณใบตองเมื่อกี้เลย อ่า
แล้วพี่กุ้งนี่รอดตายมาได้เพราะได้คุณใบตองนะ

คุณใบตองเผลอพี่กุ้งนี่หวั่นใจเหมือนกัน
คือแอมชวนเล่นแชร์วงแสนหนึ่ง วงมรณะนี้แหละหามือที่เจ็ด อืม
แล้วใบตองคุณใบตองบอกพี่กุ้งอย่าเล่นนะ
ขนาดแชร์หนูห้าหมื่นบาทแอมยังไม่มีเงินส่งเลย
กุ้งเลยเอ้างั้นไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลัวลงไปแล้วไม่ได้เงิน
กุ้งบอกมานั่งนอนย้อนนึกไปนี่เกือบไปแล้วเกือบตายแล้ว
นี่รอดตายกันมาแบบ ระยะประชิดเลยอะเธอบอกยี่ถ้าเธอเล่นด้วยนะ
เผลอเธอตายนะเนี่ยซึ่งพฤติกรรมของแอมนะคะเหมือนกันทุกรายเลยคือ
ครั้งแรกจะชวนเล่นแชร์ห้าหมื่นบาทก่อนครับชวนเล่นแชร์ห้าหมื่นบาทเสร็จปุ๊บ
พอจบวงห้าหมื่นจะชวนเล่นวงแสน ถ้าคนเล่นก็อยู่ในวงมรณะนี่แหละ
ชวนไปกินข้าวชวนไปทำบุญชวนไปที่ต่างๆถ้าไม่ยอมลงวงหนึ่งแสนจะขอยืมเงิน
คือทำตัวเองให้เป็นหนี้แล้วก็ชวนเจ้าหนี้ ออกไปข้างนอก
ไปทำบุญไหว้พระกินข้าวกินกาแฟแล้วเขาก็ตายกันทุกคนเลย
จากนี้เราได้ข้อมูลมาด้วยนะคะว่านอกจากแอมจะชอบชวนเล่นแชร์
ยังชวนลงทุนด้วย อย่างกรณีคุณจุ๋มจำได้ไหมคุณจันทรัตน์นะคะ เหยื่อรายที่เจ็ด ครับอ่า
คือชวนไปปล่อยกู้ชวนรวมเงินไปปล่อยเงินกู้
ว่านี่มันขายดีมากเลยนะเราน่าจะหาอะไรขายเนี่ยกำไรดี
เนี่ยค่ะมีอยู่อย่างที่เราเคยจำได้ไหมที่เราเคยแยกจำแนก
เป็นกลุ่มอะอืมมีวงเล่นแชร์มีจำนำทรัพย์สินครับแล้วก็
มีจำนำรถใช่ไหมอ่าแล้วก็ปล่อยเงินกู้ ที่คุณระพีเขา
ประกาศตามหาญาติของผู้ที่รู้จักกับแอมแล้วเสีย
ชีวิตถ้าเผื่อติดใจนะคนที่เคยให้แอมยืมเงิน คนที่ ค่ะ
แอมติดเงินอยู่ คนที่แอมพาไปจำนำจำนองรถ ค่ะ คนที่มี
เรื่องของการทำสัญญาอะไรด้วยกันพวกนี้นะฮะ
บุคคลที่เชื่อมโยงกับแอมเนี่ยจะมีวงแชร์มรณะให้แอมยืมเงิน
ให้เงินแอมไปปล่อยเงินกู้ถูกนำรถไปจำนำ เอาทรัพย์สินเอาทองอะไรอย่างเงี้ไปจำนำ
ให้แอมดำเนินการกู้สหกรณ์ให้ด้วยนะฮะ นี่อ่า
ขอดูที่เป็นวงแชร์หน่อยวงแชร์มรณะที่มีรายชื่อคนอยู่นะฮะ
คือจะเห็นว่าในวงแชร์นี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วสามนะ นี่เห็นไหม อ่า ค่ะ
น้อยผักคือคนที่สองลำดับที่สองเจ๊น้อยผักเสียชีวิตแล้ว
ผู้กองนุ้ย ตำรวจรายที่สามเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิต
น้องแต้วยังอยู่ครูออสรายที่ห้าเสียชีวิตแล้ว
น้องมิ้งยังตามตัวไม่เจอ ยังตามตัวไม่เจอ น้องมิ้งโชว์หวยยังหาไม่เจอ
คนที่หนึ่งก็คือแอมนั่นแหละ เท้าแชร์คนที่เจ็ดเนี่ย ใช่
ดอกจันทร์เอาไว้คือคนที่แอมพยายามตามหาใช่ค่ะพยายามชวนเล่นแชร์
พยายามหาคนมาเติมให้ครบเจ็ดมือ ก็ยังคาดกันอยู่ว่าเอ๊ะจะคือ
คุณก้อยหรือเปล่าเออถ้าเป็นคุณก้อยเนี่ยเท่ากับว่าในวงเนี้ย
จะเสียชีวิตสี่ วันนี้ผมได้คุยกับคุณระพีนะ ใช่ ค่ะ
ที่เข้ามาช่วยเหลือเริ่มแรกตั้งแต่คดีของคุณก้อยอะอืม
เพราะว่าคุณก้อยเขานับถือคุณระพีเหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะฮะ
คุณระพีบอกว่าคุณก้อยไม่ได้เล่นวงนี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณก้อยเนี่ย อ่า
จะเล่นแชร์วงอื่นอะไรกับแอมหรือเปล่านะ ส่วนสิ่งที่แอมทำกับคุณก้อยเนี่ย ค่ะ
คุณระพีเชื่อว่าก็คงประสงค์ต่อทรัพย์ ส่วนเรื่องหนี้เนี่ยไม่รู้ นะ อืม
ประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุคุณก้อยไปปล่อยปลา
แล้วก็วูบเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตอย่างปริศนาเนี่ย ทรัพย์สินตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะ ค่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมข้างในมีเงินสดสี่ห้าหมื่น โทรศัพท์มือถือ ใช่ อื
เนี่ยบอกเอาไปทิ้งใช่ไหมค่ะซึ่งยังหาไม่เจอ
คุณระพียังตั้งข้อสังเกตนะฮะ คุณระพีเป็นคนไปไล่จนเจอภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่หมู่บ้านที่คุณก้อยเนี่ยขับรถ ยาริสไปหาแอม ใช่ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนไปนั่งรถกับแอมอะ นี่คันนี้นะฮะ
คุณระพีบอกกับผมในรายการเปิดปาก เมื่อช่วงบ่าย ค่ะ อืม
บอกว่าถ้า ถ้าไม่มาไล่กันจนเป็นคดีความณปัจจุบันเนี่ยนะ
แล้วแอมก็รอดไปได้เหมือนกับกับเคสอื่น ทั่วไปเนี่ย
ที่ผ่านมาสิบกว่าเคสเนี่ยนะ ป่านนี้ก็ไม่รู้ว่ารถยาริสคันนี้เนี่ย
จะไปถึงไหนอย่างไรแล้ว ค่ะ
เพราะแอมก็ได้กุญแจรถยาริสไปด้วย อืม
ที่คุณระพีบอกนะฮะ อ๋อเพราะมันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าถือของคุณก้อยไง
นี่ไง แล้วก็เห็นไหมแอมเขาก็มีรถตั้งกี่คันกี่คันอะ
เออก็เอาเท่าที่ตำรวจเจอเนี่ยมีฟอร์จูเนอร์สีขาว
ซึ่งก็สวมทะเบียนปลอม สวมทะเบียนปลอมแล้วก็มีซีวิกสีดำที่ใช้ร่วมกับอดีตสามีตำรวจ
แล้วก็มีคันที่พาคุณก้อยไปทำบุญ อ่า วีออส อ่าอ้าวส่วนเรื่องตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังเพิ่มเติมในเปิดปากกับภาคภูมินะ ค่ะ
คุณระพีอาจารย์ปรเมฆแล้วก็อาจารย์ออส
ทุกผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราได้เจอเพื่อนของคุณฟ้า
คุณฟ้าเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ญาติเขาติดใจสงสัยว่าจะเป็นฝีมือของแอมหรือเปล่า นะ อืม
คุณฟ้านี่ฟ้าคือเหยื่อรายที่สามคุณดารินีนะคะ
เสียชีวิตสิบสามธันวาคมปีหกสามที่ว่าอยู่ในวงแชร์
อายุเพิ่งสามสิบสี่ นะสาเหตุตอนนั้นแพทย์ระบุกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ
เสียชีวิตในบ้านพักที่สามพรานนครปฐม ค่ะ
แต่ทรัพย์สินเธอศูนย์หายไปด้วยหกหมื่น อืม
ที่ระบุไว้ในข้อมูลในช่วงที่ญาติเข้ามาแจ้งเหตุกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อนของคุณฟ้าบอกกับเราว่า
ก่อนที่คุณฟ้าจะเสียชีวิตโทรมาปรึกษา
ระบายความอัดอั้นตันใจบอกว่าถูกโกงแชร์
เครียดจนหาทางออกไม่ได้แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นแชร์วงไหน
ใครโกง ซึ่งเพื่อนของคุณฟ้าเนี่ยยืนยันกับคุณบอมอภิวัต
ผู้สื่อข่าวของเรา ว่าก่อนที่ฟ้าจะเสียชีวิต
ฟ้าแข็งแรงมากนี่ทุกคนยังงงกันอยู่ในตอนนั้น
ว่าเอ๊ะฟ้าเขาไปป่วยตอนไหนอยู่ดีกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ
วูบช็อกหมดสติแล้วเสียชีวิต เหตุการณ์ที่เสียชีวิตคือ สิบสาม ธันวาคม
แต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่เช้าวันนั้นสิบสามธันวาคมปีหกสามนะ
เพื่อนของคุณฟ้าบอกว่าประมาณเจ็ดโมงเช้า ฟ้าเนี่ยยังออกไปจ่ายตลาด
แล้วอยู่ดีกลับมาถึงบ้านวูบซะอย่างนั้นหายใจไม่ออก
จากนั้นทางครอบครัวก็รีบนำตัวฟ้าส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนของฟ้าเนี่ย
คิดว่าฟ้า สงสัยจะเครียดสะสมจากเรื่องถูกโกงแชร์
แต่พอมาวันนี้จากปีหกสามผ่านมาวันนี้ปีหกหกมาเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ
แอมกับหลายกรณีโดยเฉพาะคุณก้อยนะฮะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าฟ้าจะถูกวางยาเหมือนกัน
เพราะว่าฟ้าเนี่ยเขาก็รู้จักเชื่อมโยงกับแอม
ส่วนอะไรที่ทำให้เธอคิดอย่างนั้นสำหรับเพื่อนคุณฟ้าที่บอกกับเรานะฮะ

ก็มีฉุกคิดเหมือนกันเห็นชื่อขึ้นตอนแรกก็ยังคิดว่าไม่ใช่
เพราะไม่เห็นนามสกุลค่ะ
จนมาแบบมันเหมือนมาดูรายละเอียดเยอะก็มันเป็นไปได้
เพราะว่าเคยถามคนที่รู้จักอีกทีนึงเมื่อวานลองคุยกัน
เขาบอกว่าตอนนั้นเคยได้ยินคุณฟ้าโทรศัพท์ ทะเลาะกับใครบางคนอยู่เรื่องเงินค่ะ
ก็อันนี้ลองสอบถามคนรอบรอบข้างมานะคะค่ะว่าเคยคุยกันขั้นรุนแรงเหมือนเหมือนด่ากันนะคะ
คุณบอมไปที่หมู่บ้านที่คุณฟ้าเคยอยู่นะครับแล้วก็เจอรอปภของหมู่บ้านนะครับ
พี่รปภยืนยันนะครับว่าคุณฟ้าแข็งแรงมากนะฮะ
ก่อนเสียชีวิตหนึ่งวันขับรถออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดตามปกติก็ไปทุกเช้านั่นแหละ
แล้วก็วันเกิดเหตุก็ไปซื้อกับข้าวกลับมาถึงเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ต้องเรียกรถพยาบาลมารับกันแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะคนที่แข็งแรงดีเนี่ยทำไมอยู่ดีเสียชีวิตได้
จนมาวันนี้นี่แหละมาเห็นข่าวเรื่องของแอมสายนายเนี่ยเขาบอกโอ้โห
คุณฟ้าก็เหมือนกับใครหลายคนที่รู้จักกับแอมแล้วเสียชีวิต
อยู่ดีก็น็อกก็วูบแล้วก็เสียชีวิต
เราลึกเราไม่รู้ว่าว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วมันไม่เคยมีข่าวมาเนี่ย ใช่ไหม ก็เนี่ยเพิ่ง
ยังไม่มีข่าวก็เลยเห็นเป็นผลต่อเนื่องกันมาใช่ไหม อาการมันทุกอย่างของคนเสียชีวิตคิดว่ามันใกล้เคียงหรือมัน
ไม่แน่ใจนะแต่แต่ที่ดูในข่าวหลายๆคนมันก็ ก็เนาะน่าน่าจะนะ
เราเริ่มได้ข้อมูลมาเรื่อยๆนะคะน้องฟ้านี่คือเหยื่อรายที่สามใช่ไหมคะ

ย้อนกลับไปเหยื่อที่คาดว่าอาจจะเป็นรายแรก
คุณนิดที่ว่าเป็นโฟร์แมนนะคะ
คุณนิดนิตยาแก้วบุภาท่านนี้นะคะ
เธออายุสามสิบหกปีนะคะเธอเสียชีวิตที่นครปฐมยี่สิบสามสิงหาคมปีหกสาม
เมื่อคืนนี้ค่ะ ตำรวจสพพรงมาเดือจังหวัดนครปฐมเนี่ย
เขาไปตรวจสอบหอพักที่คุณนิดเสียชีวิต
แล้วเชิญเจ้าของหอพักมาสอบปากคำว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันมีอะไรผิดปกติไหมพอจะจำได้บ้างไหม
เจ้าของหอพักก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะคะ
เขาบอกว่าสิ่งผิดปกติมีมันคือโทรศัพท์สายหนึ่ง
มีผู้หญิงโทรเข้ามาที่หอพักตอนสิบเอ็ดโมงเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร
โทรมาบอกว่าพี่ช่วยไปดูนิตยาที่ห้องให้หน่อยได้ไหมติดต่อนิตยาไม่ได้เลย
ซึ่งตอนนั้นเจ้าของหอติดธุระอยู่ข้างนอกก็เลยไม่มีใครเข้าไปดู
ผ่านไปประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาทีผู้หญิงคนเดิมเขายืนยันว่าผู้หญิงคนเดิมนะคะ
โทรกลับมาอีกแล้วบอกว่าพี่เข้าไปดูนิตยาที่ห้องให้ทีติดต่อนิตยาไม่ได้เลย
เจ้าของหอก็เอกใจว่าใครอะทำไมรู้จักนิตยาที่เป็นลูกบ้านเขา
เพราะนิตยาเพิ่งจะมาเช่าหอพักแห่งนี้ได้ไม่นานครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
แล้วรู้เบอร์หอพักที่นี่ได้ยังไง เขาก็ถามคำถามนี้ไปว่า
คุณรู้จักกับนิตยาได้ยังไงเหรอแล้วคุณมารู้เบอร์หอพักได้ยังไง
ปลายสายตอบกลับมาว่าอ๋อเอาเบอร์มาจากในเฟซบุ๊คที่มีการประกาศให้เช่าหอ
เจ้าของหอพักกลับมาถึงช่วงเที่ยงค่ะก็เดินไปดูนิตยาที่ห้อง
เคาะเรียกก็ไม่ตอบก็เลยลองโทรหาปรากฏว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์
ก็เลยใช้กุญแจสำรองเปิดห้องเข้าไปโอ้โห
ภาพที่เห็นนะคะคุณนิตยาคือนอนคว่ำหน้ามือข้างหนึ่งเกาะอยู่ที่ชักโครกค่ะ
แล้วเสียชีวิตแล้วลักษณะศพคือเลือดออกปากออกจมูก
แล้วตัวทั้งตัวเนี่ยคล้ำเหมือนสีองุ่นนะคะเขาบอกแบบนั้นเลยอะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางครอบครัวของคุณนิตยาที่บอกว่าตอนเปิดโลงมาดูศพอะ
ก็เห็นเล่าว่าที่หน้าค่ะคือเป็นดวงดวงจ้ำสีม่วงช้ำเหมือนองุ่นเหมือนกันเลย
เขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจมาดำเนินการแล้วก็สอบถามเพื่อนร่วมหอของคุณนิตยา
เขาบอกว่าก่อนที่คุณนิตยาจะเสียชีวิตเนี่ยเจอคุณนิดนั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็เสียชีวิต ไม่รู้แหละว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเป็นผู้หญิงที่โทรเข้ามาที่หอหรือเปล่า
เราได้คุยกับสามีคุณนิดนะคะเขาบอกว่าการตายของภรรยาเขาเนี่ยเหมือนกับเหยื่ออีกหลายๆคนของแอมมากๆ
เพราะสาเหตุการตายก็คือระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจล้มเหลวแล้วก็ตายกระทันหันในห้องน้ำ
สภาพศพร่างกายคือเป็นสีม่วงคล้ำคือดูผิดธรรมชาติ
ตอนนั้นเนี่ยในภูมิไม่ได้อยู่ด้วยในภูมิคือสามีนะคะ
แต่เขาบอกเขาเชื่อเลยว่าการตายของภรรยาเขาเนี่ยแอมน่าจะมีส่วนรู้เห็น
เพราะ สร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองของคุณนิดหายไปอย่างไร้ร่องรอย
หลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวก็จัดงานศพคุณนิด
พอจบงานศพคุณนิดเท่านั้นแหละแอมโทรมา
โทรหาสามีคุณนิดบอกว่าพี่พี่อยากได้รถของนิดคืนไหม
ถ้าพี่อยากได้รถนิดคืนพี่ต้องหาเงินมาถ่ายนะ
บาทเดี๋ยวแอมเป็นตัวกลางประสานให้
คือทางฝั่งสามีเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าภรรยาเอารถไปจำนำทำไมอะไรยังไงแบบไหน

ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาแอมด้วยนะคะไม่เคยเจอ
เคยคุยโทรศัพท์กันเฉยถามเขาว่าเอ้าพี่แล้วรถคันนั้นน่ะตอนนี้อยู่ไหนแล้ว

ผมมั่นใจว่าการตายของนิดเมียผมต้องมาจากแอมแน่
เพราะทุกศพที่แอมวางยาเจอแอมเป็นคนสุดท้ายก่อนตาย

ในเอ่อที่

เขาให้ดูก็คือสภาพนอนคว่ำหน้านะครับนะ

เหมือน เหมือนคนกำลังจะอ้วกอะครับ

ล้มลงไปฟุบลงไปที่ข้างชะโคกนะครับ

ออกจากปากออกจากจมูกพวกนี้ครับ

ทุกเคสนะครับที่
จะเป็นคุณแอมเป็นคนสุดท้ายนะครับนะที่อยู่ด้วยเสมอนะครับ
อันนี้ค่อนข้างที่จะใช่นะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า
น่าจะเป็นการเสียชีวิตจากของคุณแอมนะครับนะเป็นคนที่กระทำครับผม
จากที่ผมเห็นภาพใน ที่ที่เจ้าหน้าที่นะครับนะเขาให้ อ่าท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะมีผู้เสียหายเพิ่มอีกหนึ่งค่ะคืออย่างที่บอกนะครับ
ตัวเลขณขณะนี้ตำรวจยืนยันว่าผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้อง
อาจจะเกี่ยวข้องกับแอม นะฮะมีอยู่สิบสามศพ โดยแจ้งข้อหากับแอมแล้วสอง ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุณก้อยกับสารวัตรปู คนที่สิบสองคนที่สิบสามนะครับ ทีนี้เนี่ย มีอีก
ที่เขายังรอการการนำมารวมคดีอย่างเป็นทางการกันอยู่แต่เริ่มสืบสวนสอบสวนกันแล้ว
ก็คือเรื่องของคุณซายใช่ไหมที่มีสามีเป็นชาวต่างประเทศอะ แล้วรู้จักกับ
แอมแล้วอยู่ดีเสียชีวิตแล้วแอมก็ไปเป็นผู้จัดการมรดกอะไรอะ ใช่ค่ะที่ได้
เป็นล้านเลยนะ อีกหนึ่งก็คือกรณีนี้ฮะชื่อผู้ชายนะฮะชื่อคุณกบ อ่า คนนี้นะฮะ
ชื่อคุณกบ ถามว่าคุณกบคือใคร คุณกบเป็นเพื่อนกับแด้นะฮะ เอ้า แด้อดีตสามีของ
กับสามีที่เป็นตำรวจ ก็มาคบกับนายแด้ ซึ่งแด้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับกบ
เขาทำงานอยู่ที่นครปฐมนะฮะเป็นพ่อค้าหมู มีเขียงหมูอยู่ที่ตลาด
สดที่นครปฐม เคยเป็นเพื่อนกับแด้ และคุณกบเสียชีวิตก่อนแด้
แต่ภาพคุณกบกันแล้วกันนะฮะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยภรรยาของคุณกบ ออกมาเปิดเผยเรื่องราวกับสื่อมวลชนนะครับ
เพราะพอมีข่าวกรณีของแอมเกิดขึ้นเธอบอกว่าเธอเริ่มสงสัยแล้ว
เอ๊ะตกลงสามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตเพราะแอมหรือเปล่า

คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วยนะครับภรรยาของคุณกบชื่อคุณรุ้งนะฮะ
เธอบอกว่ากบสามีเธอเนี่ยอายุสามสิบห้าอายุเท่าแด้นั่นแหละ

เป็นเพื่อนกันโดยเมื่อเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์นะ
สามีเธอ ล้มป่วยหายใจไม่ออก มีลักษณะอาการแบบมันร้อน
แบบร้อนจากภายในไปหมดปวดหัวด้วย

คุณแด้เนี่ยเสียชีวิตสิบสองมีนาหกหกค่ะ
แต่คุณกบเนี่ยเสียชีวิตก่อน
ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์หกหก
ก็ประมาณอุ้ย อ่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกเนี่ยเกิดอาการ อ่า
หายใจไม่ออกร้อนแบบปวดหัวอะไรไปหมด
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะติดโควิดหรือเปล่า อ่า ค่ะ
ก็ คือมันร้อนอะเธอบอกเธอก็ให้สามีเนี่ยดื่มน้ำ
โอ้โหแล้วเขาดื่มเยอะมากนะฮะ ดื่มแบบ สามสิบสี่สิบขวดอะ ฮะ
คือมันร้อนอะมันร้อนไปหมดอะ เออ มันมีอาการถ่ายเหลวด้วย โอ้โห
จนกระทั่งเข้าสู่เที่ยงคืนเที่ยงคืนมันจะเข้าสู่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วนะ
อาการเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์กลางวันนะฮะ
ทางครอบครัวตัดสินใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
พทย์พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วช่วยไม่ทัน ค่ะ
หมอระบุสาเหตุการตายว่าเกิดจากไตวายเฉียบพลัน อืม
คุณรุ้งบอกวันนั้นทุกคนก็งงกันหมดเอ้า
อยู่อยู่เป็นไตได้ไงอะ อยู่ดีๆเนี่ยเป็นได้ยังไงโรคประจำตัวก็ไม่มีเหล้าก็ไม่ดื่มบุหรี่ก็ไม่สูบ
แล้วสภาพศพของสามีในวันนั้นคุณรุ้งเธอบอกเธอจำได้
มันมีร่องรอยเหมือนคนแบบ ไปโดนอะไรมาจนฟกช้ำไปทั้งตัวมันดำไปหมดอะ
โดยเฉพาะใบหน้ากับขมับด้านขวาริมฝีปากก็แห้ง ปากด้านในนี่เป็นสีดำหมด
ตามแขนตามลำตัวมีลักษณะเป็นผื่นสีดำแดงขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นหลังเสียชีวิตไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะด้วยความเคารพนะฮะ จากภาพนี้นะครับที่คุณรุ้ง ภรรยาของคุณกบ ค่ะ
อยากให้สื่อมวลชน ได้สะท้อนแล้วก็ได้ช่วยดูให้หน่อยเนี่ย
คือจะเห็นว่าใบหน้าคุณกบจะดูดำ คือมันจะมีจุดคล้ำด้วยอะ
นี่แหละฮะเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็สงสัยอยู่ ค่ะ
คิดว่าเอ๊ะสามีเธอถูกวางยาเบื่อหรือเปล่า
แต่ทางแม่แล้วก็ครอบครัวของสามีไม่ติดใจ
ไม่ได้ส่งศพไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียด
แล้วพอเวลาผ่านมา มามีข่าวเรื่องของนี่แหละ
แอมกับคุณก้อยใช่ไหมแล้วก็โยงมาถึงแอมกับแด้
ที่เป็นสามีของแอมแล้วเห็นลักษณะการตายของแด้
ที่เป็นเพื่อนกับสามีเธอเป็นเพื่อนกับกบ
ทำให้คุณรุ้งเริ่มมาฉุกคิดว่า
หรือกบสามีเธอจะถูกแอมวางยา คำถาม
เอาแล้วแอมจะมาวางยากบทำไม เล่นแชร์กันเหรอ อืม
หรือว่าให้ยืมเงินอะไรกันยังไงจำนำรถหรือเปล่า
คุณรุ้งบอกไม่ใช่นะฮะแต่ สามีเธอเป็นเพื่อนกับแด้
และแด้ชักชวนสามีเธอ ให้ไปปล่อยเงินกู้ด้วยกันที่อุดรธานี
เพราะสามีเธอเป็นคนมีสตางค์ เป็นเจ้าของเขียงหมูอยู่ที่นครปฐม
ค่ะ ทีนี้พอสามีเธอไปกับเพื่อนก็คือไปกับแด้ที่อุดรธานี
เพื่อไปปล่อยเงินกู้แถวนั้นด้วยกันก็นั่นแหละก็ไปรู้จักกับแอม
ซึ่งเธอไม่รู้หรอกว่าสามีเธอจะเอาเงินไปปล่อยเท่าไร
มีการหยิบยืมหรือเอาเงินเอาทองไปแบบไหนอย่างไรยังไงกันบ้าง
เพราะเขาไม่เคยบอกเธอรู้แค่ว่าสามีเธอเนี่ยมีสตางค์
ใส่ทองเส้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหหนักห้าบาทสิบบาทอะ
เงินทองก็มีเยอะบางทีเก็บซ่อนเงินเอาไว้ในรถอะไรก็มี

โทรมาเป็นผู้หญิงแล้วพี่เป็นคนพี่ปากไวพี่บอกเองเลยว่าโทรมาหาผัวพี่หรอ

วันนั้นเนี่ยเสียชีวิตลักษณะเหมือน

ว่าต้องทำเบาเฮียเพิ่งนอนพี่บอกทำ

พอกบตื่นมาพี่ถามว่ากบผู้หญิงคนนั้นโทร

แด้ไปอุดรไปปล่อยเงินกู้ใช่ไหมคะ
ก็ชวนแอมไปด้วยวันที่แด้ตายก็คือวันคล้ายวันเกิดของแอม
ที่ว่าแด้ต้องถูกศพของแด้ถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยขับไปส่ง
อย่างลำพังและเดียวดายในขณะที่แอมนั่งเป่าเค้ก
ฉลองงานวันเกิดตัวเองอยู่ สิบสอง มีนาคม
เขาบอกว่าแอมเลิกกับอดีตสามีตำรวจก็จริงแต่ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน
เทียวไปเทียวมากันอยู่คือถ้าต้องมีการไปปล่อยกู้
แอมจะไปอยู่กับแด้แต่ถ้าไม่แอมก็จะกลับมาอยู่กับอดีตสามี
เพราะว่ามีลูกที่ต้องดูแลเขาก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยไทม์ไลน์แต่ละอย่างมันเป็นอย่างไรแบบไหนกันแน่นะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับ ลูกชายของครูตาย
ครูตายนี่ก็เสียชีวิตเหมือนกันค่ะนะฮะ
ครูตายก็คือคุณครูมณีรัฐ พจนาฏนะครับ ซึ่ง

เมื่อสิบกันยายนปีหกห้านะครับ วันนี้เราได้คุยกับลูกชายครูต่ายนะ
ลูกชายบอกว่า แม่เสียชีวิตช่วงเช้าสิบกันยายนหกห้านะครับจาก
อาการหน้ามืด ก่อนที่จะล้มลง แล้วเสียชีวิตที่ตลาด นะเขาเรียก
ชายครูตายบอกว่าตอนนั้นครอบครัวไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงมัน
เกิดจากอะไร แพทย์สรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากเส้นเลือด
หัวใจตีบเฉียบพลัน แต่ในเช้าวันเกิดเหตุอะ แม่นัดเจอกับแอม
เรื่องการขายอาหารเสริมด้วยกัน หลังจากนั้นก็แยกจากกัน พอแยก
จากแอมเท่านั้นแหละอยู่อยู่แม่หน้ามืดต้องไปนั่งพักอยู่แถว
ตลาด แล้วแม่ก็เป็นลมหมดสติ มีคนในตลาดเนี่ยบอกว่าแม่มี
การชักเกร็งด้วยน้ำลายฟูมปากเขาก็รีบกันพาตัวส่งโรง
พยาบาล ซึ่งระหว่างนั้นก็มีคนมาตามลูกที่บ้านเพราะว่าบ้าน
ห่างจากตลาดแค่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุ
แม่ล้มลงที่ตลาดเนี่ยสักแค่สิบนาทีคนก็มาตามก็พากันไปโรง
พยาบาลกัน สุดท้ายแม่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในวันนั้นนั่นแหละ
กันยายนหกห้า หลังจากเกิดเหตุนะครับลูกชายครูตายเลยเอา
โทรศัพท์มือถือของครูตายมาเปิดดู พบว่าในตอนเช้าสิบกันยาย
นนะฮะหกห้า เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ครูตายโทรคุยกับแอมโทรทาง
ตายโทรหาแอมห้าสาย แต่ แอมไม่ได้รับ เก้านาฬิกาสี่นาทีแอมตอบกลับ
มาว่า มีอะไรเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าไม่ได้ยิน ซึ่งสันนิษฐาน
ว่าในช่วงเวลาที่แม่โทรหาแอมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แม่
พยายามโทรขอความช่วยเหลือหรือเปล่า ที่แอมไม่รับสายอะ มัน ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงที่ครูตายเนี่ยเกิดอาการแล้ว แล้วอยู่กับแอมแล้ว
ก็ไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม รู้แค่ว่าเขานัดกับแอม แล้วพอเกิด อืม
อาการ หายใจไม่ออกวูบเป็นลมอะไรเนี่ยคงจะพยายามโทรขอความช่วย
เหลือใครหรือเปล่าแต่แอมไม่รับเลย นี่นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยลูกชาย
ครูตายบอกว่าได้โทรไปหาแอมเลยนะฮะเพื่อจะถามว่ามันเกิดอะไร
ขึ้นกับแม่เขาแอมยอมรับว่าได้ไปเจอครูตายมาจริงแต่ก็
เห็นก็แข็งแรงดีนี่เออไม่เห็นมีอาการอะไรเลยเจอกันแล้วก็แยก
ออกมาจากกัน จากนั้นแอมก็ถามว่าเออแล้วจะตั้งสวดวัดไหนอะ
เดี๋ยวจะไปจะไปเคารพศพจะไปหาสุดท้ายแอมไม่เคยมานะฮะ ส่วน
รายละเอียดที่ว่าครูตายเนี่ยรู้จักกับแอมนานขนาดไหนลูกชาย
ครูตายบอกไม่รู้เหมือนกันเรื่องรายละเอียดตรงนี้ไม่รู้จริง
เรื่องวงแชร์ก็ไม่รู้ว่าเล่นหรือเปล่าแต่เชื่อว่าต้องมี
เรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างแม่กับแอมอย่างแน่นอน
พอมาถึงวันนี้เนี่ยลูกชายครูตายบอกว่าติดใจสาเหตุการตาย
ของแม่มาก แต่ไม่รู้จะไปหาพยานหลักฐานจากไหน ตอนนี้อยากรู้

เขาก็บอกว่าแม่ตอนนั้นคือเจอแม่ใส่เสื้อสีเขียวแบบก็ดูปกตินะแบบ ไม่มี

เส้นเลือดหัวใจตีบฉับพันธุ์ครับก็กังวลใจนิดหน่อยครับเพราะว่า
ก็หลักฐานที่มีก็เหลือแค่แชทไลน์
ก็อยากจะฝากว่าถ้ามีหลักฐานมากกว่านี้ก็เอามาช่วยกัน support หน่อยครับ
ขอให้ไปขั้นสุดครับก็อย่าอย่าปล่อยออกมาดีกว่า
ถ้าเป็นจริงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับก็ไม่ไม่สมควรออกมา
เพราะว่าเยอะเกินไปประมาณนั้นครับ
คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับญาติของสารวัตรปูนะคะ
สารวัตรปูคือเหยื่อรายที่สิบสองแล้วก็คือเคสล่าสุด
เพราะว่าสารวัตรปูเนี่ยคือร่างเนี่ยมีการชนะสูตร
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของสารพิษอะไรต่างนี้ได้ทันนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับเครือญาติของสารวัตรปู
ไม่น่าเชื่อนะคะจากเหตุการณ์ตายของสารวัตรปูเนี่ย
ทำให้มีอีกหนึ่งชีวิตต้องตายไปเหมือนกัน

คือพอรู้ข่าวว่าหลานสาวเสียชีวิตเนี่ย

และแกเพิ่งเสียไปเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ

นี่คือคุณย่าที่เสียไปนะคะ
เพราะว่าสารวัตรปูนี่คือหลานสาวสุดที่รักของคุณย่าเลย

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่นะคะที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
บ้านเกิดของคุณย่าแล้วก็คุณพ่อของสารวัตรปูพันตำรวจตรีหญิงนิพานะคะ
อย่างที่บอกว่าคุณย่าเนี่ยเพิ่งจะเสียไปยี่สิบสามเมษายน
ที่คุณระวีการนั่งคุยอยู่เนี่ยคือคุณยายติ๋วค่ะ
คุณยายติ๋วเป็นญาติฝั่งพ่อของสารวัตรปู
คุณยายติ๋วบอกเนี่ยยายติดตามอยู่ข่าวแอมสายนายเนี่ยยายติดตามครับ
นั่งดูข่าวมาหลายวันแล้วยายก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะ
ชื่อสารวัตรปูที่เห็นในข่าวมันหน้ามันคุ้นนะ
แต่นึกไม่ออกคุ้นเหมือนเคยเจอที่ไหน
จนกระทั่งย่าของสารวัตรปูเสียชีวิต ยี่สิบสาม เมษายน
แล้วเขามีการจัดงานงานศพก็เหมือนงานรวมญาติ
คุณยายติ๋วแกก็ไปไปถึงเท่านั้นแหละ
หลานฉันนี่นะสารวัตรปูที่ว่าเป็นข่าวอะ
คุณยายติ๋วแกบอกว่าก่อนที่สารวัตรปูจะเสียชีวิตสองสัปดาห์เนี่ย
มาเยี่ยมคุณย่าช่วงมีนาคมที่ผ่านมา
เรามีภาพสุดท้ายนี่ไงคะที่นั่งทานข้าวกันอยู่เห็นไหม

นั่งทานข้าวกันรวมญาติกันสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ติ๋วเล่าบอกว่าสารวัตรปูเป็นเด็กน่ารักนิสัยดี
มีสัมมาคารวะแล้วก็กระตันอยู่กับพ่อแม่
กลับมาเยี่ยมบ้านทีไรถ้าเห็นใครลำบากเนี่ย
สารวัตรปูแกช่วยเหลือทุกคนจริง
ข่าวที่ออกมายายติ๋วบอกยายเชื่อสนิทใจ
ฆ่าสารวัตรปูฆ่าหลานยายแน่
เพราะว่าสภาพศพหลานยายมันผิดปกติ
ซีดเลือดออกเป็นสีดำมีกลิ่นเหมือนถูกวางยาเบื่อ
เพราะว่าหลานยายไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
ยาก็ไม่เคยกินแถมเงินหายไปแสนสี่จำได้ไหมคะ ครับ
บาทถูกถอนออกไปจากบัญชี
ที่บอกว่าสามีเป็นคนไปถอนเงินแล้วสุดท้ายก็โอนให้แอม
นี่วันที่สารวัตรปูท่านเสียชีวิต
ที่องค์พระปฐมเจดีคือเคสนี้
นี่คือสารวัตรปูที่แกนั่งอยู่เก้าอี้ค่ะ

ทีนี้เขาไปไล่ตรวจสอบดูนะคะ
เช้าวันที่หนึ่งเมษายนคือเช้าวันนี้
เช้าวันที่เขาเสียชีวิตเช้าวันนี้เลยเนี่ย
เขาไปตรวจสอบประวัติการโทรเข้าออกในมือถือของสารวัตรปู
มีสายโทรเข้ามาเป็นชื่อของแอมสามสาย
แต่สารวัตรปูไม่ได้รับแล้วสารวัตรปูก็โทรกลับไป
ก่อนที่สารวัตรปูจะบอกกับที่บ้านว่าเดี๋ยวจะออกไปทำบุญกับเพื่อนนะ
ซึ่งเพื่อนที่ว่าก็คือแอมเนี่ยแหละค่ะ
แล้วสุดท้าย นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สารวัตรปูมาที่องค์พระปฐมเจดี
นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
ซึ่งแอมก็มากับสารวัตรปูนั่นแหละ

แต่ทำไมนี่ตอนที่สารวัตรปูท่านฟุบไปเนี่ยทำ

ต่อให้เป็นคนที่ไม่มาด้วยกันหรือไม่รู้จักกัน
เห็นคนล้มไปแบบนี้โดยปกติของมนุษย์อะนะคะ

เขาต้องวิ่งมาดูแล้วเฮ้ยคุณเป็นอะไรคุณโอเคไหมคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ขณะคนอื่นที่ไม่มีใครเขารู้จักสารวัตรปูสักคนเดียวเนี่ยเขาวิ่งมาดูเขาวิ่งมาช่วย

คือยังไม่ได้ไปไหนนะเหมือนกับจะยืนดูว่าจะเป็นยังไงต่อ

ก็คงจะพยายามกันตัวเองออกมาไง ว่าไม่ให้คนอื่นรู้หรือยังไงว่ามาด้วยกันไงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ในงานศพสารวัตรปกติศพคนอื่นอื่นเนี่ยแอมไม่ไปใช่ไหมคะ

ไปแต่ว่าอันนี้ยายติ๋วบอกนะ

ก็ดูไม่เห็นจะเสียใจอะไรขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่าปูที่ตอนที่เสียนปากนี่เปื่อยหมดเลยที่ที่ที่ที่ที่ท้องที่ที่ที่ที่ท้องก็ออกมาเป็นชิ้นเป็นเลือดดำหมดเลยเน่าหมดเลยมันมีกลิ่นมากเลย
ต้องถูกยาเบื่อแน่นอนยาโควิดนะ ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาธรรมดายาโควิดนะสารวัตรปูก็ซึมซึมซึมถึงนอนอีกบอกว่าอืมสารวัตรปูถูกยาเบื่อแน่นอน
ทีมข่าวเราไปที่วัดโบราณารามนะคะ เป็นสถานที่จัดงานศพของคุณย่าเฮืองนะคะ คุณย่าเนี่ยเสียชีวิตในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ก็คือคุณย่าของสารวัตรปูนี่แหละ

คือครอบครัวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ สารวัตรปูเนี่ยคือหลานสาวสุดที่รักของคุณย่าเลย
ญาติเล่าบอกว่าพ่อของสารวัตรปูเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่สารวัตรปูอายุได้สิบสามปีก็มีคุณย่านี่แหละที่เป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูสารวัตรปูมาโดยตลอด จนจบปริญญาตรีจนได้รับราชการตำรวจตามความฝันสารวัตรปูก็เลยเป็นหลานสาวสุดที่รักของคุณย่าจนกระทั่งญาติๆเนี่ยมารู้ข่าวว่าสารวัตรปูเสียชีวิตเมื่อหนึ่งเมษายน

กับการตายของสารวัตรปูให้คุณย่าฟังด้วย สารวัตรปูก็อายุเพิ่งสามสิบแปดเองนะ ท่านผู้ชมครับ รูปการทางคดีเนี่ย ใช่ค่ะ
แจ้งอีกครั้งนะฮะบิ๊กโจ๊กที่มาดูแลคดีนี้
ตรองไว้ก่อนแต่ภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับความเกี่ยวพันกับแอมในผู้ที่เสียชีวิตหลายๆคนเนี่ยนะฮะ
โจ๊กฟันทงว่าสาเหตุการวางยาฆ่าเหยื่อของแอมเนี่ยคือเพื่อฆ่าล้างหนี้
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดเป็นเจ้าหนี้ของแอมทั้งสิ้น
ไม่มีรายได้จึงกู้ยืมเงินจากหลายคนรวมกันรวมแล้วเนี่ยกว่าล้านบาท
พอมีหนี้สินเกิดขึ้นจำนวนมากไม่มีเงินไปใช้หนี้ มีความเป็นไปได้ว่าอาจมีคนแนะนำ
ให้ใช้วิธีการวางแผนฆ่าล้างหนี้ หลังฆ่าแล้วไม่ถูกจับ โอ้โห
ก็เกิดความย่ามใจฆ่ามาเรื่อย จนกระทั่งถูกจับ
ซึ่งนอกจากแอมแล้วต้องขยายผลหาคนที่ร่วมมือ หรือร่วมวางแผนหรือแนะนำต่อไป
นะฮะณขณะนี้ผู้ต้องหายังมีคนเดียวอยู่
หนึ่งในผู้ที่เกือบจะเสียชีวิตเหมือนกัน ค่ะ
รอดมาได้เนี่ยเดชบุญเหลือเกินคุณปลานะฮะอ่า
คุณปลาเนี่ยวันนี้นะฮะ เราได้รับคลิปของคุณปลา
หรือว่าคุณการติมาที่รอดชีวิตมาได้
ตอนที่คุณปลากับเพื่อน แล้วก็แอมนะ
นี่ ยังไม่ได้มีการให้ยงให้ยาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ
เอาจริงไหมคะแค่เห็นกินข้าวด้วยกันนี่ก็กลัวแทนแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ระแวงไปหมดเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมใครจะเอากระโฟงกาแฟ
อะไรมาให้ดูดให้ดื่มนี่

คือจะบอกว่าหลังจากเกิดเคสแอมสายนายนี่

เพื่อนจะชวนไปกินข้าวไปคาเฟ่ไปดื่มกาแฟ

นี่มีแอมอยู่ในนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ

คืออันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ยคุณรัชพร

เรากำลังเตรียมจะวางยาคนคนในกลุ่มที่เรากำลัง

คนจิตใจดีเขาก็ไม่คิดหรอกค่ะว่า
เพื่อนในวงหมูกระทะที่นั่งกินข้าวอย่างอร่อยกัน

ชุ่มๆเลย นิดเดียว ชุ่มๆเลยลูกอ่าเอวาชิมสิคะแล้วแล้วบอกด้วยนะคะ ไปเยอะๆเลยลูก อันนี้เป็นวากิว

เป็นไง

ไงโอ้โห อ่า
มีคนถ่ายคลิปแล้วแอมบอกอะไรนะนุ่มมาก
นุ่มมากน้ำจิ้มอันนี้เหมือนเกาหลี นี่ฮะทีนี้
นึกย้อนไปเนี่ยเมื่อยี่สิบหกสิงหาคมเนี่ยคุณปลาเนี่ย เพิ่งมา ให้ข้อมูลนะฮะ
เมษายนนะฮะเมษายนนะครับยี่สิบหกเมษายนนะครับ ก็คือเมื่อสองวันก่อน
นะครับนี่คุณปลาเพิ่งมาให้ข้อมูลกับทาง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะ
หลังจากที่เกิดกรณีต่างเกิดขึ้นแล้วคุณปลาก็อุ้ย
เรารอดชีวิตมาได้นี่ฮะคุณปลาเนี่ยมาเล่าถึงพฤติกรรม
ที่แอมเนี่ยทำกับเธอนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
นี่คือไม่ใช่แค่หลักวันหลักเดือนนะหกปีนะ
รู้จักกันมาหกปีซึ่งคุณปลาเนี่ยจะเรียกแอม
ว่าคุณนายมาตลอด อ๋อเพราะว่าเป็นเมียรองผู้กำกับ
ใช่ไหม เป็นเมียตำรวจเป็นรองภูมิกับ จากนั้น แอมเนี่ย
แล้วก็ชวนเล่นแชร์ด้วยนะวงเดียวกับที่เสียชีวิตไปสามอะ
คือ หลังจากที่ผู้กองนุ้ยเสียชีวิตในวงแชร์เนี่ย ตอนนั้น
มาบอกยกเลิกการเล่นแชร์วงนี้เพราะ บอกโอ้รู้สึกไม่ค่อยดี
คนในวงแชร์เสียชีวิตแล้วก็มีการโอนเงินคืนให้ แล้วให้
เปลี่ยนจากการเล่นแชร์มาเป็นเอางี้ดีกว่าขอยืมแทนสองแสนห้าแต่
ตอนนี้ เพิ่งได้เงินคืนมาหกหมื่น ตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจกับอาการ
ของตัวเองนะฮะตอนที่มันมีความรู้สึกแบบผิดปกติอะไรเกิด
ขึ้นนะครับจนกระทั่งมาเห็นข่าวของแอมที่วางยาฆ่าคนอื่น
แล้วก็เสียชีวิตไปหลายรายเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้โห
ในขณะนั้นสงสัยเราจะถูกวางยาเหมือนกันเพราะเราก็เป็น

ปลาไอไม่เลิกเลยอะไรเงี้ยน้องก็ยื่นยาพร้อมน้ำส้มนั่นแหละ ให้พี่กินพี่ก็กินเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าเราเรา ไม่ได้ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ ก่อนหน้านั้นอะคือน้องอะเขาจะเอายาพวกยาสมุนไพรอะไรพวกเนี้ยมาให้กินอยู่แล้วพวกยาแก้โควิดอะ อ่าจ้ะก็เลยกินพอหลังจากที่กินเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปกินข้าวกันต่อ น้องก็ครับ ครับ
ขอตัวว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อนซื้อของซื้อของให้ลูกเรา
เริ่มหายใจไม่ไม่สะดวกแล้วครับอืมพอพอจอดรถรถเสร็จ
เรียบร้อยปุ๊บก็โทรหาน้องว่าแอมแอมพี่อะหายใจไม่ออก
อยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็บอกว่าพี่ ครับ
ป้าหนูอะออกมาผิดทาง ก็รู้แล้วว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้ว

เมื่อวานนี้เนี่ยอันนี้ไอไม่เลิกใช่ไหม ก็ที่เอายาแก้ไอที่เป็น
แคปซูลให้กินน่ะจำได้ไหม เมื่อวานสามีคุณปลาให้สัมภาษณ์
กับเรา คือสามีอยู่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม หรืออยู่ที่ที่นี่เนี่ยผมผมจำไม่ได้ไม่เป็นไร ค่ะ
เป็นว่าแต่ว่าเนี่ยคุณปลาบอกว่า ตอนที่มาเจอกันเนี่ยเธอเป็นเจ้า
นี่แอมอยู่นะ แล้วเธอมีอาการไอ แอมก็เลยบอกจะเอายาแก้ไอ ใช่ ค่ะ
อะไรพวกนี้มาให้กิน บอกเนี่ยพี่ไอไม่หยุดเลยก็เลยยื่นยาแก้ไอ
ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแอมบอกพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูขอออกไปซื้อของ
แวะไปซื้อของให้ลูกแล้วก็ออกไป

ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาเริ่มอาการแปลกแอมอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้

นี่ไงเธอก็เลยโทรหาสามีใช่ไหม
ใช่แล้วสามีเลยบอกว่ารีบโทรหนึ่งหกหกเก้าเดี๋ยวนี้

คือเอาเป็นว่าสามีนะตอนนั้นมาหาเธอเดี๋ยวนั้นไม่ได้

โทรหาหนึ่งหกหกเก้าก่อนหนึ่งหกหกเก้ามารับไปโรงพยาบาล

นึกถึงวันนั้นก็เลยเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจเลยนะครับ
เราไปเจอเฟซบุ๊กที่แอมเคยไป
Happy Birthday คุณปลาด้วย

สาม Happy Birthday
ขอให้พี่ปลามีความสุขมากนะคะ
ซึ่งคุณปลาก็ตอบกลับมาบอกขอบคุณค่ะ

คุณปลาโพสต์ขายรองเท้า
นี่แอมก็เข้ามาเม้น
แซวบอกที่มีเนี่ยใส่หมดหรือยัง
ปลาบอกยังยังเอาเปล่าคุณน้อง

ถ้าซื้ออีกเนี่ยสามีที่บ้านให้กินบาทาแน่

ปลาก็ยังแซวกลับบอกแม่
รุ่นใหม่ลดเยอะนะอดใจไหวเหรอ
จากการคุยกันนะนี่ตามเม้นต์ต่าง
หรือในคลิปที่ปิ้งย่างกันเนี่ย

มันคือเพื่อนสนิทที่คุยเล่นหยอกล้อกันนะคะ
ก็คุณปลาบอกรู้จักกันมาหกปีอะ
ใช่ไหมเออถึงขั้นแบบเล่นชง
เล่นแชร์ด้วยกันอ้าวพอยุบวงแชร์
แอมมาขอเปลี่ยนเป็นยืมเงินแทนสองแสนกว่าบาท

อุ้ยอยู่ดีวันนั้น

อ่าอันนี้คุณปลานะฮะ หนึ่ง

แต่หลายคนเขาก็ออกมาปรากฏตัวเขาก็บอกว่า
เขาก็รอดตายกันมาได้เหมือนกันอีกหลายคนนะ
ใช่ค่ะคือบางทีก็รอดตายจากการแบบบอกต่อกันรู้จักกัน
หรือบางทีล่อตายจากการสังเกตของตัวเองอะไรแบบนี้
ซึ่งจากข้อมูลของคนที่รอดตายมาได้เนี่ย
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

คนไปจำนำส่งของปล่อยกู้อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ชีวิตในหนึ่งวันของแอมเนี่ย
หลังจากเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ย

มาให้ดูให้เจ้าของร้านเสริมสวยดูจำได้ไหม

ไปสระไปใดไปสักปากสักอะไร

ที่ไปใช้บริการคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งนะคะ ที่กา ครับ
ญจนบุรี คือคอร์สนี้เนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะพี่อุ๋ย ราคาคอร์สนี้เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท อุ้ย
คือขออนุญาตเบลอหน้าแต่จะเห็นพอจะอ่านออกใช่ไหมคะ

ถ้าคุณไม่ซื้อคอร์สราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แปลว่าแอมซื้อคอร์สหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วอยากให้ดูอันนี้ค่ะให้ดูใบเสร็จหน่อย ครับ

นี่คือใบเสร็จลูกค้าที่อยู่เขียนว่าที่อยู่เดิม
แปลว่าอะไรคะแปลว่าเป็นลูกค้าประจำ

เพราะว่าทางร้านจำได้ว่าต้องส่งให้ใครที่ไหนอย่างไร
สารารัฐนั่นคือชื่อจริงของแอมเขานะฮะ

ชำระส่วนต่าง ห้าหมื่น บาท

ยอดค้างชำระหนึ่งแสนบาท
เอานี่แอมเป็นหนี้ร้านเสริมสวยนี่อยู่แสนนึงเหรอ
ก็บางทีเขาจะให้ค่อยทยอยจ่ายได้ไง
เวลามาทำเป็นคอร์สใช่ไหม นี่

ผู้ชมถามมาพอดีว่าเอ๊ะแอมเขาอายุเท่าไหร่สามสิบหกนะฮะ ค่ะ

ดูอีกบินหนึ่งหน่อยค่ะยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานี้สดร้อนเลย

เป็นคอร์สดริฟต์วิตามินนะคะ
คอสเอ๊ะเขาท้องอยู่นี่นะ
ปกติคนท้องนี่เขาทำคอร์สอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ

เพราะตอนนี้เขาเพิ่งท้องสี่เดือน

อันนี้คือลักษณะของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ของแอมเออ
ไม่ได้มีงานทำอะไรเป็นหลักแหล่งแต่ว่า แต่ว่าเสริมสวยซื้อแสนห้าบ้างนี่คอร์สนี้ก็หมื่นห้า ครับ
แล้วก็จ่ายเต็มเลยหมื่นห้านะคะ อะ เราไปดูอีกภาพหนึ่งค่ะ
แอมไปใช้บริการไฮฟูนี่ไฮฟูก็คือเป็นการใช้คลื่นนะคะยิงเข้าไปที่หน้าเพื่อยกกระชับ
มันจะยิงเข้าไปที่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะไฮฟู้นี่ไม่ถูกนะคะหลักหลักคืออย่างต่ำหลักหมื่นเลยค่ะ
ห้าหมื่นขึ้นไปอย่างนี้มันจะกระตุ้นให้ผิวมันเต่งตึงกระตุ้นการเกิดคอลลาเจนทำให้หน้าเด็กเอางี้ละกัน
ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหการที่แอมไม่มีเงินไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
แต่ว่าแอมมีเงินมาซื้อคอร์สเสริมความงามได้ทุกวันทุกวันแบบนี้เนี่ย แอมเอาเงินไหนมา
เอาเงินคนตายที่มันหายหายไปมาหรือเปล่าคนเขาตั้งข้อสังเกตกัน
ทีนี้เราสอบถามไปที่คลินิกนี้เลยค่ะว่าคุณคุณรู้จักกับลูกค้าคนนี้ไหม
เขาเป็นลูกค้าประจำไหมอะไรยังไงคุณพอมีข้อมูลจะเล่าให้เราฟังไหม

แอมเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้าประจำเลยใช้บริการมาเกือบสองปีแล้ว
จะมาใช้บริการเป็นประจำเนี่ยคือเดือนละหนึ่งถึงสองครั้ง
ทุกครั้งที่มาเนี่ยพฤติกรรมเดิมก็จะพูดโอ้อวดถึงสามีตำรวจ
แล้วก็อวดรวยของตัวเองพูดเยอะพูดไม่หยุด

ล่าสุดมาใช้บริการไปเมื่อสองมีนาคมนี้เองค่ะ
คลินิกบอกว่าก็ขนาดที่จัดอยู่ในหมวดลูกค้าวอลลุ่มการซื้อสูงอะค่ะ
เขาบอกว่าอุ้ยนี่พอเห็นข่าวนะพนักงานในร้านเนี่ยช็อกตาตั้งกันไปเลยว่า
ตายแล้วนี่ฉันทำหน้าฉันดริบวิตามิน ให้คนคนนี้จริง ๆ เหรอ
ผู้ชมครับสพเมืองนครปฐมไปตรวจสอบรถเก๋งหลักฐานใหม่นะฮะ
รถคันนี้เนี่ยขับไปรับแอมจากบ้านแด้ที่อุดรธานี ในวันที่แด้เสียชีวิต สิบสองมีนาคมใช่ไหม ค่ะ อ๋อ

นี่นะฮะ รถเก๋งเชฟโรเลตสีขาวคันนี้ หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่มมหนึ่งหนึ่งสี่หก กรุงเทพมหานคร
นี่คือหลักฐานใหม่วันนี้เลยนะครับตำรวจสพมนครปฐมเพิ่งได้มาในวันนี้นะฮะ
ยึดมาจากร้านรับจำนำแห่งหนึ่งซึ่งแอมเอาไปจำนำเอาไว้ก่อนจะถูกจับกลุ่ม
ที่มาของรถคันนี้นะครับเดิมทีเจ้าของรถตัวจริงเนี่ยนำมาจำนำกับแอมตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อน
เนื่องจากตอนนั้นแอมได้ทำร่วมกับสิบตำรวจเอกนายหนึ่งนะ เป็นคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับ
ทำธุรกิจรับจำนำรถด้วยกันแต่หลังจากนั้นเหมือนกับเจ้าของรถเนี่ยไม่เอาเงินมาถ่ายถอน
แล้วตำรวจที่ทำธุรกิจรับจำนำรถกับแอมเนี่ยเสียชีวิต ซึ่งก็น่าจะถูกแอมเนี่ย วางยาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ อืม
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อเพราะจะมีตำรวจนายหนึ่งใช่ไหมที่ เป็นสิบตำรวจที่เสียชีวิตเหมือนกัน ค่ะ
ทำธุรกิจรับจำนำรถกับแอมแล้วเสียชีวิต เนี่ยเนี่ยเจ้าของรถคันนี้เขาเอามาจำนำเอาไว้ แต่ไม่มาไถ่ถอนนะฮะ แอมก็เลยเอารถคันนี้มาใช้ ใช่ค่ะ
ก็ใช้ระหว่างที่จะไปหาแด้ที่อุดรธานีอะ เพราะปกติแด้เขาอยู่ราชบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคนราชบุรีแต่ว่าไปทำธุรกิจปล่อยกู้ที่อุดร
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับแอมใช้รถคันนี้จนแด้เสียชีวิต ก็ให้คนขับรถคันนี้ นะ ไปรับที่อุดรธานี
แล้วก็กลับมาที่บ้านพักแถวนครปฐม หลังจากนั้นแอมก็เอารถคันนี้ไปจำนำต่ออีกทอดหนึ่งในราคา หกหมื่น บาท
นี่คือรถเจ้าของรถเอามาจำนำก็ไม่มาถ่ายถอน
เอาไปจำนำเขาต่อได้อีกนะฮะหกหมื่นบาทแล้วตำรวจก็ไปยึดมาได้นะครับ
จากการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับพบสิ่งของหลายอย่าง
ที่คอนโซลหน้ารถนะฮะแมสกระเป๋าใส่ของคู่มือรถกระเป๋าใส่ซองกล่องใส่ทองไฟแช็กหวี
มีสิ่งของที่อยู่คอนโซลกลางพวกแก้วน้ำกระดาษทิชชู่กระดาษเปียกยาดมกล่องขนม
แต่ทั้งหมดต้องเอาไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของสารต่างนะฮะ
พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์นะฮะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งพฤษภาคมคือวันจันทร์หน้าเนี่ยฮะ
จะเรียกประชุมคดีนี้ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเจ็ดนะครับ
ซึ่ง ตอนนี้ จาก ห้าเนี่ยมัน เพิ่มเป็น หกแล้ว แต่ปัญหาเกิดขึ้นในพื้นที่ของ สุพรรณบุรี พื้นที่ของราชบุรี พื้นที่ของสมุทรสาครและกาญจนบุรีขณะนี้มีอยู่ ห้า จังหวัด
ตอนนี้รอผลยืนยันทางเป็นเอกสารฮะแต่
ซึ่งซึ่ง เดี๋ยวเราขอยืนยันเราทำแยกอยู่แล้วคันหนึ่งคันสองคันสาม
เดี๋ยวขอเป็นเอกสารนิดนึงเดี๋ยวพี่จะสรุปในวันที่หนึ่ง
ตอนตอนนี้รอผล พื้นที่นี่มายัง

มีเจ้าของรถตัวจริงเนี่ยเข้ามาหาตำรวจที่สพเมืองนครปฐมแล้วนะฮะ
โดยนำเอกสารยืนยันตัวตนมามอบให้กับ ทางตำรวจนะฮะ
ซึ่งเจ้าของรถตัวจริงเนี่ยเขามาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ทีนี้ท่านผู้ชมดูพื้นที่หน่อย นี่คือพื้นที่ก่อเหตุใช่ไหมคะ
เป็นพื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับแอม แล้วจะถูกแอมวางยาหรือไม่ อืม
เพราะว่าแอมเขายังปฏิเสธอยู่นะฮะ
กาญจนบุรีที่ราชบุรี เพชรบุรีก็มี สมุทรสาครก็มี
นครปฐมนี่ตอนนี้ หกกรณีนะครับอุดรธานีก็คือแด้แล้วก็มุกดาหารนะครับ
ไม่รู้จะมีเพิ่มอีกหรือไม่อย่างไรนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องที่บอกว่า
ผัวตายทั้งคนทำไมปล่อยให้กู้ภัย
ขับรถส่งศพผัวกลับบ้านเกิดที่ราชบุรีแล้วตัวเองมาเป่าเค้กวันเกิดอยู่ที่นี่
ประเด็นนี้มีคนออกมาชี้แจงนะคะพี่อุ๋ย ครับ
เป็นเพื่อนแด้ ชื่อเอ็ม

เขาคือคนถือเค้กวันเกิดให้แอมเป่าเอง
เขาบอกว่าเอาจริงผมไม่ได้รู้จักกับแอมมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าแอมด้วย

แด้เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมียกำลังท้องได้สามเดือนแล้ว
เดี๋ยวจะมาฉลองวันเกิดเมียที่บ้านเอ็มนะ
พาพาแอมเนี่ยมาหาเอ็มวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
แล้วบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดเมียเดี๋ยวจะมาฉลองบ้านเอ็มนะ
จนกระทั่งวันที่สิบสองไปทำบุญก่อนแล้วตายอืม
หลังจากส่งศพแด้ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
คืนนั้นเขาตอบไม่ได้หรอกนะว่าทำไมแอมยังอยู่ที่อุดร

แล้วแอมไม่ได้อยู่บ้านแด้ด้วยนะคะ
มาขอนอนบ้านเขา โดยบอกว่าไม่กล้านอนบ้านนั้นเพราะว่ากลัวผีแด้
เขาก็เลยให้นอน ซึ่งวันนั้นที่บ้านก็นั่งกินข้าวกันปกติ
แล้วเขานึกขึ้นได้ว่า แด้เคยพูดเอาไว้ก่อนตายว่าอยากจัดงานวันเกิดให้เมีย
เขาเลยมองว่ามันเป็นเหมือนคำสั่งเสียสุดท้ายของเพื่อน
ก็เลยไปเอาเค้กมาจุดเทียนแล้วก็เอามาฉลองให้
ไม่ได้ตั้งใจจะจัดงานปาร์ตี้วันเกิดอะไรหรอก
แต่ว่านึกขึ้นได้ว่าเพื่อนพูดไว้ว่าอยากฉลองงานวันเกิดให้เมียก็เลยทำให้
ซึ่งตอนที่แอมอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าแอมก็ไม่ได้กินอะไรกินแต่น้ำมีสีหน้าเรียบเฉย
พอเป่าเค้กอะไรเสร็จแอมก็เข้าไปนอนจนตีสี่ก็ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
เอ็มบอกว่าเขาเองก็ติดใจนะตอนที่แด้ตายเพราะว่าเห็นหน้าเพื่อนเขียวคล้ำไปหมดเลย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นคนแข็งแรงไม่ค่อยดื่มเหล้าสูบบุหรี่บ้างแต่ไม่จัดแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
คือตอนนั้นเขาก็สงสัยอะค่ะ แต่เขาเองเนี่ยไม่เคยเห็นใบชนะสูตรศพก็เลยปล่อยให้เรื่องเลยตามเลยไป

แอมจ้างเด็กวัยรุ่นให้เอาของถุงดำไปฝังดินห้าร้อยบาทจำได้ป่ะ

และแอมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะจ้างเพิ่มหมื่นนึงให้เอาถุงนั้นมาให้แอม
คือเรื่องนี้เราได้คุยกับยายของแด้
ยายบอกว่ายายขอยืนยันตรงนี้เลยนะ
วัยรุ่นสองคนนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรแน่นอน
เพราะวัยรุ่นสองคนนี้คือเหมือนใครจ้างให้ทำอะไรเขาก็ทำอะ

ซึ่งเคสของแอมเนี่ยเขาเห็นข่าว
เขาก็เลยจะเอาของเนี่ยไปคืนให้
ที่ว่าแอมบอกจะเพิ่มเงินให้เป็นหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าหนึ่งในสองคนเขาตะหงิดใจแปลก

และสุดท้ายแล้วก็เลยมีการเอาถุงดำนี้ไปให้ตำรวจไง
ในถุงดำก็จะมีพวกขวดยาสาร
แล้วก็มีบัตรของแด้
ซึ่งยายบอกด้วยนะคะว่า
เด็กเล่าให้ฟังว่าแอมข่มขู่เด็กทั้งสองคน
บอกนี่ถ้าทำให้แอมเดือดร้อนเมื่อไหร่ออกจากคุก

ตำรวจก็เพิ่งพาเด็กวัยรุ่นเนี่ยไปชี้จุดเรื่องของจุดต่างใช่ไหมที่บ้านของแด้นะครับ
เอาเป็นว่าเคสของแอมเนี่ยณตอนนี้ที่ตำรวจยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
คือสิบสามศพรอตรวจสอบอีกสองศพใช่ไหมคะ